สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

วันนี้อาทิตย์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
วันนี้คุณอรัชพรและผมภาคภูมินะครับ

วันนี้นะครับถ้านับวันกันนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ หกสิบสอง วันครับ

เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ตอนนี้เนี่ยกำลังพูดกันอยู่ก็คือว่า
ถ้าที่สุดแล้วนะพยานหลักฐานต่าง

แล้วน้องชมพู่เสียชีวิตเองจริงเนี่ย

ที่เด็กจะเดินพลัดหลงขึ้นไป
ขึ้นไปเรื่อยจนไปเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟ
หรือสุดท้ายเด็กไปเสียชีวิตตรงไหน
แล้วใครเอาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟตรงนั้น

ไปดูภาพบรรยากาศที่บ้านของลุงพลก่อน
เรื่องของหลักฐานใหม่เนี่ยเดี๋ยวเรามีให้ดู
นายตำรวจที่เคยพูดถึงเรื่อง
เด็กพัดหลงเดินขึ้นไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟเนี่ย
วันนี้ก็กลับมาให้สัมภาษณ์เราอีกครั้งหนึ่ง

แต่ดูภาพบรรยากาศที่บ้านลุงพลวันนี้ก่อนนะครับ

นี่ฮะ มีคนมาให้กำลังใจ เห็นบอกลุงพลน้ำตาคลอเลยนะ
น้ำตาคลอเลยนะแต่ลุงพลก็ตัดเพาะอะค่ะ
บอกว่าคือกำลังใจจากบุคคลภายนอกคนที่ดูข่าว คนทั่วไปเนี่ย
อันนี้ก็ซึ้งใจนะ แต่ไอ้สิ่งที่อยากได้ที่สุดเนี่ย ดีใจ
มันคือกำลังใจจากคนกันเองเนี่ย ญาติครอบครัวพี่น้องคนกันเองเนี่ยแหละ ญาตินี่แหละ อืม
ถ้าคุยกันดีตั้งแต่แรกเนี่ย สถานการณ์อาจไม่ต้องมาถึงวันแบบนี้ก็ได้
อันนี้ลุงพลบอกนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
วันนี้คนที่เขาเดินทางมาเนี่ยมาจากสกลนครค่ะ
บอกว่าดูข่าวน้องชมพู่ตลอด อ่า ก็ เขาก็อาจจะเหมือนกับหลายหลายคนนั่นแหละ
ที่เขารู้สึกแล้วก็สัมผัสได้จากการดูข่าวนะ
จากการดูข่าวฟังข่าวเนี่ย ว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายแน่นอน
อืมไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะทำกับหลานได้ลงคอ
นี่เห็นไหมลุงพลร้องไห้เห็นไหม
น้ำตาคลอนะต้อง เห็นไหมเนี่ย สองวันแล้วนะที่เสียน้ำตาเนี่ย
ค่ะที่มีคนมาให้กำลังใจใช่ไหมคนที่มาเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับ
ถ้าพูดตามโลกโซเชียลกระแสโซเชียลก็คือเขาเรียกว่า ทีมลุงพล
ใช่ก็จะมีแฮชแท็กตอนนี้นะคะแฮชแท็กทีมลุงพลแฮชแท็ก save ลุงพลก็มี
อ่านะเข้ามาจากไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
เอาฟังลุงพลก่อนนะที่ลุงพลให้สัมภาษณ์วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
สู้ สู้เอ้าความดียังสิชนะทุกอย่าง นี่แหละเด้อกำลังใจ ครับ ครับ
ก็ได้เคลียร์ปัญหาแล้วผมก็ผมว่าก็บ่สิบวชให้น้องน้องชมพู่อยู่ สาธุโมทนาบุญนำได้ล่ะเด้อให้เจ้าผ่านพ้น สิ่งชั่วร้ายไปเด้อ อืมแม่ก็บ่อันนั้นดอกหกสิบเอ็ดปีแล้วนี่ คิดว่า ครับ ที่ผ่านไปได้
ความดีชนะความชั่วทุกอย่างเด้อล่ะเด้อ

ได้ดี ถ่ายรูปไว้หน่อย
ใช่มาแต่ เข้าไปครับเดี๋ยวถ่าย เอาก็เอาโทรศัพท์มาครับ มามามามาเดี๋ยวถ่ายให้ครับเดี๋ยวถ่ายให้ แม่มาแต่อำเภอพังโคนแต่ไป มาหาญาติอยู่ศรีสะ
นี่ฮะลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
ซึ่งตั้งแต่วันแรกเนี่ยที่เกิดคดีของน้องชมพู่ผู้เป็นหลานสาวเนี่ยนะ
พฤษภาคมหายตัวไปจากบ้านสิบสี่พฤษภาคมไปพบศพบนภูเหล็กไฟ
ภูเขาหลังบ้านเนี่ยลุงพลเองก็ถูกตำรวจ เชิญตัวไปสอบปากคำอยู่หลายครั้ง
จำลองเหตุการณ์ไปชี้จุดอยู่ก็หลายครั้ง
นะฮะท่านผู้ชมรอแป๊บนึงนะครับวันนี้ลุงพลขึ้นไปชี้จุด แล้วก็จำลองเหตุการณ์กับเราอีกครั้งหนึ่ง
แล้วตำรวจเนี่ยเขาก็เผยแพร่นะเผยภาพการไปจำลองชี้จุดของลุงพลมาให้เราดูด้วย
แต่ว่าลุงพลเนี่ยได้คุยกับผู้ที่เดินทางมาให้กำลังใจที่บ้านในวันนี้นะฮะที่บ้านของลุงพลเลยนะฮะ
ที่บ้านกกอกตะมนต์กกตูมเนี่ยนะครับ ลุงพลบอกว่าดีใจนะ
แม้ว่าผู้ที่เดินทางมาให้กำลังใจวันนี้จะไม่ใช่ญาติเลยเนี่ยนะแต่ก็ถือว่าเขาก็มีน้ำใจนะครับ
เขาก็มาบอกให้สู้นะแล้วจะผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีไปให้ได้ซึ่งก็อยากได้รับกำลังใจจากญาติแบบนี้เหมือนกัน
ลุงพลบอกว่า ถ้าในหมู่ญาติญาติเนี่ยนะไม่รู้หมายถึงใครนะ แต่ลุงพลบอกว่าถ้าเชื่อใจกัน ค่ะ
ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นและขอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองเหมือนเดิม

คือเฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างนะผมนะเฮ็ดเฮ็ดทุกอย่างผมไม่ได้รู้สึกเมื่อยเลยนะ

ผู้ที่เดินทางมาให้กำลังใจเนี่ยเข้ามาจากสกลนครนะฮะ
เราได้คุยกับผู้ที่เดินทางมาในวันนี้เนี่ย
อย่าง ผู้ที่ คนหนึ่งเนี่ยชาวบ้านคนหนึ่งชื่อนางสมพรมาตรักนะ
บอกว่าจะไปธุระที่จังหวัดศรีสเกต
แล้วต้องผ่านเส้นทางนี้พอดีก็เลยตัดสินใจแวะหาลุงพล
เพราะว่าเป็นพื้นที่รอยต่อกันนะครับทางด้าน บ้านกกตูม
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงมุกดาหารไปศรีสะเกดได้
ผ่านมาทางบ้านกกอกบ้านลุงพลก็อยู่ริมถนน
อยู่ริมถนนก่อนจะถึงโรงเรียนกกตูมสักหน่อยหนึ่งนะฮะ
เขาบอกว่าเขาดูข่าวเขาจำได้เขาก็เลยแวะหาหน่อยนะครับ
หลังจากที่ติดตามข่าวน้องชมพู่มานานนะจนลุงพลเนี่ยถูกทางฝั่งแม่น้องชมพู่สงสัยว่า
เป็นคนทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตแต่นางสมพรเนี่ยเธอบอกว่าในใจเธอ
คิดว่าไม่มีทางที่ลุงพลจะทำแบบนั้นกับน้องชมพู่แน่
เพราะดูแล้วลุงพลก็รักแล้วก็เป็นห่วงหลานสาวเป็นอย่างดี
เพราะว่าเธอเนี่ยก็มีหลานเธอเลี้ยงหลานเธอก็รักหลาน
แล้วลุงพลเนี่ยจะไปทำร้ายหลานได้ลงคอได้ยังไง
มาแวะบ้านนี่มาให้กำลังใจลุงพล เพิ่นทำความดีมากก็ขอให้เพิ่น พ้อแต่สิ่งดีๆ
ผ่านพ้นไปอุปสรรคอันที่มันบ่ดีนั่นให้วิทย์ให้หายไปให้กำลังใจ
จ้ะคนทำดีก็ต้องได้ดี
ฆ่าบ่ได้ เมื่อกี้เห็นลุงพลน้ำ
แต่ก็อย่างที่ผมก็คุยกับท่านผู้ชมที่ชมไทยรัฐนิวโชว์มาตลอดนะครับ

ก็เหมือนกับชาวบ้านที่เดินทางมาให้กำลังใจลุงพลในวันนี้เนี่ย
อันนี้ต้องยอมรับว่า เราเป็นการสัมผัส

เรื่องของทางนิติวิทยาศาสตร์
เรื่องของการคลี่คลายคดีโดยชุดสืบสวนที่ทำคดีน้องชมพู่เนี่ย
ตรงนี้ยังไม่ได้มีการชี้ชัดออกมาว่าใครเป็นผู้ต้องหา

ยังไม่มีการกล่าวหาใครเลยนะยังไม่มีใครเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้นะฮะ
ใช่ค่ะมีแต่ความคิดเห็นของแต่ละบุคคลในข่าวที่เขาออกมาแสดงกันเท่านั้น
ก็ต้องแยกแยกส่วนกันด้วยนะคะครับซึ่งจริงจริงวันนี้ไม่ได้มีแต่ลุงพลนะคะ
ที่ได้ตื้นตันใจแล้วก็ทราบซึ้งใจครับฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่เองก็มีคนเดินทางมาให้กำลังใจเหมือนกันนะคะ
เป็นชาวบ้านที่เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะตั้งใจอยากมาให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่
เพราะว่าสงสารกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องเสียลูกสาวไปที่สำคัญฝากบอกด้วยว่าอยากให้กำลังใจชาวบ้านกกอกทุกคนเลย
เพราะรู้ว่าก็มันเหนื่อยใช้ชีวิตตามปกติกันไม่ได้เลยอยากให้สู้อยากให้คดีผ่านพ้นไปได้ด้วยเร็วโดยดี
แล้วก็พูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งกับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะคะแล้วเขาก็เดินทางกลับไป
แม่เองก็พูดเหมือนกันนะคะว่าดีใจนะที่ได้กำลังใจทั้งจากคนในพื้นที่แล้วก็คนนอกพื้นที่ค่ะ
ทุกคนทั่วประเทศ จะขอตัวกลับก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับทำไมทำไมมาถึงมาเยี่ยมมาเยี่ยมแม่น้องชมพู่ล่ะครับ เอ่อรู้
รู้สึกว่าดูข่าวแล้วก็สงสารนะคะ สงสารคุณพ่อคุณแม่สงสารทุกคนนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านกกอก
แม่ดีใจที่ชาวบ้านมาให้กำลังใจแม่นะชาวบ้านคือคนที่อยู่กับแม่รู้จักพ่อแม่ดี
เขามาให้กำลังใจเรามันต้องมีเหตุผลสิ
คนที่รู้จักพ่อกับแม่คือคนในหมู่บ้าน
ถ้าเขายอมมาให้กำลังใจเราไม่รู้แล้วล่ะว่าเขาคิดยังไง
ซึ่งจริงคุณแม่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของผลการชนะสูตรศพน้องชมพู่ด้วยนะคะ
ว่าตอนชนะสูตรศพน้องเจออะไรไม่เจออะไรยังไงบ้าง
คือแม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของผลการชนะสูตร
แล้วก็เรื่องที่บอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือเปล่า
ว่าน้องเนี่ยอาจจะพลัดหลงเดินตามสุนัขเดินตามสัตว์เลี้ยงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ

พ่อกับแม่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นไปไม่ได้
น้องไม่มีทางเดินขึ้นเขาไปเองได้
และยิ่งถ้าบอกว่าน้องหิวเดินไปเรื่อย
น้องก็ไม่น่าจะขึ้นไปถึงตรงจุดที่พบศพได้อีกเหมือนกัน
ไหนจะสภาพศพที่น้องไม่ได้สวมเสื้อผ้าเสื้อก็อยู่ห่างจากศพ
แถมผมน้องก็โดนตัดแม่บอกว่าทั้งหมดนี้น้องทำเองไม่ได้หรอก
ถ้าน้องเดินไปเองนะจะย้อนมาอีก
น้องเดินไปเองคือวันที่สิบเอ็ดทั้งวันแม่ว่าน้องไม่น่าจะเดินขึ้นไปถึงจุดนั้น

ถ้าเกิดว่าน้องเสียชีวิตประมาณสามวันก่อนที่จะแพทย์จะได้ตรวจ
มันก็น่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดหรือไม่ก็สิบสองนะอืมครับแม่แม่ว่าเวลา

แต่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ

คือมันทรมานนะ
คนที่อยู่ข้างหน้านี่คือทรมานคนที่เหลืออยู่นี่

หมายถึงว่าศพใช่ไหมครับ

ถ้ากางเกงน้องอาจจะถอดได้

แล้วผมล่ะผมใครตัด

คือถ้าน้องขึ้นไปเองน้องก็จะไม่ตัดผมอยู่แล้ว

ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้มีตอนที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
ตอนที่ลุงพลขึ้นไปตามหา

สงสัยแบบอาหารที่เอามาให้เขากินมันคงหมด
น้องก็เลยเหมือนแบบอดตายอะไรแบบนั้น
จริงไม่ใช่แค่ลุงพลที่พูดนะคะประโยคนี้
เพราะว่าพ่อกับแม่เองก็เคยให้สัมภาษณ์ประโยคเดียวกันเลย
เหมือนที่ลุงพลพูดเนี่ยแหละค่ะว่าน้องน่าจะเสียชีวิตเพราะขาดอาหาร
เรื่องนี้พ่อกับแม่บอกว่าที่พูดออกไปแบบนั้นเนี่ย
เป็นเพราะว่าผลชนสูตรของแพทย์ในตอนนั้นบอกว่า
น้องไม่ได้ถูกทำร้ายหรือถูกกระทำมิดีมิร้าย
แล้วก่อนที่น้องจะหายตัวไปเนี่ยน้องกินแค่ไข่เจียวแล้วก็น้ำส้มนิดหน่อย
คิดว่าน้องน่าจะหิวอันนี้คือความคิดเห็นของฝั่งพ่อแม่
แต่ถ้ากรณีของลุงพลว่าทำไมลุงพลถึงพูดประโยคนั้น
แม่บอกว่าอันนี้แม่ไม่ขอตอบแทนลุงพลก็แล้วกัน
อืมครับท่านผู้ชมครับทีนี้เนี่ย
เรื่องของการเสียชีวิตของน้องชมพู่ณขณะนี้นะครับ
วันผ่านมาแน่นอนว่าทุกคนก็รอนั่นแหละนะ
รอว่าที่สุดแล้วเนี่ยคดีนี้จะจบยังไง
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นมีใครทำร้ายเด็กหรือไม่นะครับ
ทำร้ายแล้วก็เอาไปทิ้งบนภูเหล็กไฟค่ะ
หรือน้องจะเดินขึ้นไปเองจริงผมเองผมก็เคยเดินขึ้นบนภูเหล็กไฟนะ

คือมันโดยความรู้สึกของเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยากอะ
มันยากมากมากกับการที่เด็กคนหนึ่งอายุสามขวบ
แล้วเป็นเด็กผู้หญิงที่จะเดินขึ้นไปเรื่อย
อืมจะตามสุนัขตามแมวหรือว่าจะพลัดหลงหาทางกลับบ้านไม่เจอ
แล้วก็ขึ้นไปเองก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายจะออกมาอย่างนี้จริง
แล้วมีผลทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นที่รับรองจริงเนี่ย

ใช่ไหมแต่เขาก็ยังไม่ได้สรุปอะไรออกมานะทางคดีนะ
มีแต่เพียงผลการชนะสูตรต่างต่างของแพทย์ที่ได้รับการเปิดเผยออกมานะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเรื่องของหลักฐานใหม่นะฮะ
ที่ได้รับการเปิดเผยออกมา ค่ะ
เมื่อวานเราดูรอยบุ๋มบนศพของน้องชมพู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เป็นรูตามร่างกาย อืมแล้วก็มีการสันนิษฐานกันว่า
เออจะเป็นใครมาทำร้ายใช้อะไรทิ้มแทงน้องหรือเปล่า
หรือเป็นรอยบุ๋มทั่วไปเพราะว่าถูกกดทับ
ค่ะจากการอ่าเสียชีวิตแล้วศพก็อยู่บนพื้น
ดินพื้นทรายพื้นหินบนภูเหล็กไฟมาเป็นเวลาหลายวัน
คือต้องตรวจสอบว่าไอ้ร่องรอยนี้มันเกิดก่อนหรือว่าหลังที่น้องเสียชีวิตแล้ว
ท่านผู้ชมดูภาพล่าสุดนะฮะเป็นภาพที่พบร่องรอยอยู่บนศพ
บนร่างกายของน้องชมพู่เหมือนกันเป็นลักษณะรอยขีดขวน
เดี๋ยวถ้ามีภาพนะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
เป็นรอยขีดขวนที่อยู่บนร่างกายของน้องชมพู่นะฮะอ่า
มีภาพรอยขีดขวนไหมครับ ที่อยู่บนร่างกายของน้องชมพู่
นะฮะ ซึ่ง อ่าซึ่งอ่างั้นดูผลชนสูตรก่อนก็ได้นะ
ผลการชนสูตรของแพทย์นะครับเป็นผลการชนะสูตรนะครับ
จากชุดแรกเลยนะครับทุกผู้ชมครับที่ได้รับการ
เปิดเผยออกมาอย่างที่ทราบนะฮะเพราะว่าศพของน้องชมพู่เนี่ย
ถูกส่งไปชนะสูตรอยู่ สามที่ด้วยกันนะส่วนนี้คือ
หลักฐานจุดต่างต่างที่เจอในจุดเกิดเหตุนะฮะอ่า
ที่มีการไปตรวจสอบพบด้วยนะครับแล้วก็เปิดเผยมาพร้อมกับ
ร่องรอยขีดขวนต่างบนร่างกายของเด็กนะฮะจะเห็นได้ว่า
หลักฐานล่าสุดเนี่ยที่อยู่ในชุดคลี่คลายคดีของเจ้าหน้าที่เนี่ย
จะมีจุดที่หนึ่งที่เจอช้อนสแตนเลสหนึ่งคันพบว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ยังมีเศษพลาสติกสีฟ้าหนึ่งชิ้น ที่อยู่ใกล้กันอยู่ด้วย
นะตรงเนี้ย อ่าแสดงว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
จะต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าไอ้เศษพลาสติกสีฟ้าแบบนี้เนี่ยนะฮะ
มันคืออะไร มันเป็นเศษผ้าหรือเศษอะไรเศษกล่องเศษของแบบไหน
แต่เราเคยแกะรอยแล้วก็สอบถามชาวบ้านแถวนั้นดูเนี่ย
บอกว่าลักษณะของเชือกสีฟ้าเศษพลาสติกสีฟ้าแบบนี้
มันก็เหมือนกับอ่าพลาสติกอเนกประสงค์อืม
เขาก็ใช้กันอยู่เยอะในพื้นที่ค่ะเป็นเปรย์นอนคลุมของ
หรือว่าใช้อะไรต่างนานานะฮะห่างกันตรงเนี้ยนะครับ
สักไม่เกินสามสิบเซนติเมตรเนี่ยมีชิ้นส่วนคล้ายเศษผ้าสีฟ้าอีกหนึ่งชิ้นด้วย
นะฮะเจอสองชิ้นด้วยกันค่ะนะครับก็เลยไม่รู้ว่าเอ่อ
มันคืออะไรซึ่งแน่นอนว่ามันต้องอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วล่ะ
อืมนะเพราะว่าเจอตั้งแต่วันแรกแรกนะครับ วันแรกแรกอาจจะมีการเปิดเผยออกมาน้อย
แต่ณวันนี้หกสิบสองวันเนี่ยเนี่ยฮะหลักฐานต่างที่เจอในจุดพบศพน้องชมพู่เนี่ย
ทยอยได้รับการเปิดเผยออกมาแล้วรวมทั้งผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
จุดที่สองนะฮะที่เจ้าหน้าที่ไปเจอในวันนั้นนะครับสิบสี่พฤษภาคม
วันที่เจอศพน้องชมพู่ช่วงค่ำเนี่ยมีกางเกงขาสั้นลายโดเรมอนสีแดง
ตกอยู่บนพงหญ้าอยู่ห่างจากศพน้องชมพู่ไปทางขวามือตรงนี้เรารู้กันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืมนะฮะ มีอีกจุดหนึ่งนะฮะเป็นจุดที่เจอรองเท้าแตะของเด็ก
เป็นรองเท้าแตะแบบสวมนะฮะสีฟ้าพื้นดำแต่ละห้างอ่า
แต่ละข้างอยู่ห่างกันสักประมาณห้าสิบเซนติเมตรอยู่ในซอกหิน
ซึ่งมันจะอยู่ถัดจากจุดที่เจอกางเกงสักสิบยี่สิบเมตร แล้วก็อยู่ไม่ห่างจากจุดพบศพมากนัก
นะฮะอยู่บนภูเหล็กไฟเหมือนกันหมดเลยตรงนี้ใกล้ใกล้ศพนะครับ
อ่าแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่เจอศพน้องชมพู่ลักษณะไม่สวมเสื้อผ้า นอนหงายอยู่
แต่เสื้อเสื้อกล้ามที่น้องใส่ไปในวันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เจอ ค่ะ
นะฮะก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแรกแรกก็คาดว่าอ่าด้วยความที่
น้องชมพู่อายุสามขวบแล้วแม่ยืนยันว่าถอดเสื้อผ้าเองยังไม่เป็นเนี่ย ก็อาจจะมี
คนจับน้องไปแล้วก็ถอดเสื้อถอดกางเกงน้องหรือเปล่าหรือเป็นไปได้ไหม
จังหวะวินาทีวิกฤตของชีวิตนะครับเกิดอาการอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ
น้องอาจจะด้วยความร้อนด้วยความลำบากอะไรต่างนานา
อาจจะถอดเองอะไรเองแล้วมันแต่มันหายไปไหนแต่เสื้อมันหายไปไหน
ถ้าสมมุติว่าน้องถอดเองจริงทำไมเสื้ออย่างเดียวที่หาไม่เจอ ใช่
แล้วทีนี้สภาพศพของน้องชมพู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะมีการเปิดเผยภาพล่าสุดออกมาเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับจะมีรอยขีดขวนแบบนี้ด้วยอ่าอ่า
เมื่อวานเราเห็นรอยบุ๋มใช่ไหมลักษณะเป็นรอยบุ๋มอ่า
เหมือนกับอะไรทิ้มเข้าไป อ่า เป็นรูเข้าไป
แต่นี่เป็นรอยขีดขวนนะฮะซึ่งมันก็จะไปตรงกับผลการชนะสูตรของแพทย์
ที่บอกว่ามีลักษณะของการขีดขวนใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่ามีมีใครมาขีด
ขวดมาทำร้ายเหมือนกับใบไม้ใบย่าอาจจะเดินฝ่าพงหญ้า
ฝ่าต้นไม้ หรือว่าจะล้มหรือจะอะไรก็แล้วแต่หรือว่า เพราะว่านอน
อยู่ตรงจุดนั้นอยู่เป็นเวลาหลายวันถ้านับตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม
มาถึงสิบสี่พฤษภาคมที่พบศพเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เราก็ขออนุญาตให้ดูเท่าที่ดูได้ก็แล้วกัน ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีลักษณะรอยแบบนี้

ทีนี้ถ้าไปดูรายงานผลการชนะสูตรพลิกศพจากแพทย์นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นแพทย์แห่งแรกเลยนะฮะที่มีการส่งตรวจพิสูจน์
ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ

รายงานผลการชนะสูตรพลิกศพเนี่ยระบุว่า
วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยได้รับศพมานะครับ
เป็นศพของเด็กหญิงวัยสามปีนะครับ
มีชื่อคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ระบุวันเวลาที่เสียชีวิตเนี่ยคือสิบสี่พฤษภาคมสองห้า

เวลาที่พบศพคือสิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกสามเวลาสิบเก้านาฬิกา
คือการระบุเวลาที่เสียชีวิตเป็นเวลาเดียวกับที่พบศพ
เนื่องจากตอนนั้นเขายังไม่ได้ลงลึกลงไปว่า
จะเสียชีวิตในเวลาเท่าไหร่อะไรยังไง
ก็เลยระบุตรงนี้เอาไว้ก่อนนะฮะ
สถานที่นะที่พบศพแล้วก็เสียชีวิตระบุคือ
ภูหินเหล็กไฟที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ชื่อผู้พบศพนายสมบัติอวนวัน

คือมีป้าที่ไปหาของป่าเจอรองเท้า

พอแจ้งข่าวกันลุงสมบัติขึ้นไปหลายคน

แล้วก็เดินหาต่อกันเผื่อจะเจอน้องชมพู่ แล้วก็มีงู ค่ะ
ไปเจองูตัวเล็กตัวหนึ่ง ทีนี้กระจายเลย
กระจายตัวกันไปหมดแล้วลุงสมบัติกระโดดไปเจอศพน้องชมพู่
เจอพอดีก็เลยบอกกันแจ้งกันต่อก็เลยระบุว่าเป็นชื่อพบศพคนแรกนะครับ
แล้วก็มีชื่อของพนักงานผู้ทำการชนสูตรพลิกศพ เหตุและพฤติการที่ตาย
ในใบรายงานการชนสูตรพลิกศพนะครับระบุว่า
เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสามเวลาประมาณเก้านาฬิกา
ผู้ตายได้หายออกจากบ้านไป ต่อมาเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้า
เวลาสิบเก้านาฬิกานายสมบัติอวนวันพบศพผู้ตายที่บริเวณภูหินเหล็กไฟ
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้จัดการแก่ศพนั้นอย่างไร
ตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลอุบลรัชธานี
แล้วก็จะมาเป็น รายงานการตรวจศพจากกลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์แล้ว
รายงานการตรวจศพเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ระบุวันที่เอาไว้นะครับ
รับไว้ชนะสูตร เมื่อสิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกสามเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ทำการตรวจศพเมื่อสิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกสาม เวลาสิบสี่นาฬิกา สามสิบนาที
ทีนี้ เมื่อไปดูนะฮะ ในรายงานการตรวจศพของแพทย์ชุดแรกเลยจากกลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เนี่ย
เขาบอกไว้หมดเลยนะ สภาพศพภายนอกสภาพศพภายในทรวงอกและช่องท้องรวมทั้งเหตุตายโดยตรง
เอาสภาพศพภายนอกก่อน สภาพศพภายนอกเนี่ยนะฮะ สภาพศพภายนอกเนี่ย ระบุเอาไว้ว่า ค่ะ
ศพเด็กหญิงเนี่ยรูปร่างสมส่วนผมยาวถึงต้นคอสีดำผิวคล้ำส่วนสูงเก้าสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักสิบเอ็ดกิโลกรัม
ไม่พบเสื้อผ้าสภาพศพผิวหนังแห้งคล้ำเริ่มเน่า ปรากฏหนอนแมลงชัยออกจากช่องปากและรูจมูก
ซึ่งแพทย์เขาก็มีการวิเคราะห์กันแล้ว มันสามารถที่จะวัดเวลาของย้อนหลังการเสียชีวิตได้
ใช่คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีหนอนและแมลงชัยแล้วเนี่ยแปลว่าอย่างน้อยต้องเสียชีวิตประมาณสองวัน
เพราะมันมีระยะเวลาฟักตัวของไข่แมลงวัน
เพราะว่าเวลาที่มีผู้เสียชีวิตแมลงวันมันจะเข้าไปทิ้งไข่เอาไว้ก่อน

แล้วถ้าเจอศพแล้วมันออกมาเป็นลักษณะตัวขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาจะนับย้อนหลังไปเลย

มันจะกะได้นะมันจะสามารถใช้เป็นชุดพิสูจน์ได้
แล้วก็ยังระบุนะครับว่าตา แห้งเบ้าตาหว่ำลึกหว่ำก็คือลึกลงไปไม่มาก
ประมาณสักบุ๋มอะไรประมาณอย่างเนี้ย ร่างกายส่งกลิ่นเน่าปรากฏสิ่งตรวจพบสำคัญดังนี้
ก็คือหนึ่งบาดแผลถลอกขูดขีดตามร่างกายและแขนขากระจายเป็นหย่อมๆเหมือนที่เราให้ให้ท่านดูฮะ ค่ะ
บาดแผลถลอกขูดขีดตามร่างกายและแขนขากระจายเป็นหย่อม
บริเวณรอบปากถึงแก้มสองข้างคอด้านซ้ายและไหล่ซ้ายปรากฏลักษณะผิวหนังลอก
ไม่พบบาดแผลบริเวณช่องคลอดเยื่อพรมจารีไม่ฉีกขาดลักษณะครบวงสมบูรณ์
ทวารหนักขยายเล็กน้อยแต่ไม่พบบาดแผลหรือการบาดเจ็บ
เอ็กซาเรย์ศีรษะร่างกายและแขนขาไม่ปรากฏกระดูกหักแตก
คือสิ่งที่เรากำลังพยายามให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็เพื่อจะตอบคำถามว่า
มีคนทำร้ายน้องไหม มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก หรือเด็กเสียชีวิตเองหรืออะไรยังไง
อันนี้จากสภาพภายนอกนะ
ทีนี้มาดูสภาพภายในกันบ้างนะคะเผื่อว่าภายในมันจะมีนัยสำคัญอะไรที่จะสามารถบ่งชี้ได้
ดูจากศีรษะก่อนค่ะหนังศีรษะไม่ฟกช้ำกระโหลกไม่แตกกระดูกสันหลังคอไม่หัก
ไม่พบลักษณะเลือดออกเหนือหรือใต้เยื่อหุ้มสมองและในสมอง
แต่ว่าเนื้อสมองเน่าแล้วก็เริ่มเละแล้วอันนี้ก็สามารถบ่งบอกได้ว่าน้องไม่ได้คอหัก
ไม่ได้ถูกฟาดที่ศีรษะกระโหลกไม่แตกนะคะ
ส่วนที่คอค่ะเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังและกล้ามเนื้อบริเวณคอไม่ฟกช้ำ
กระดูกโคลิ้นกระดูกไทรอยด์ก็ไม่หักและไม่พบสิ่งแปลกปลอมในหลอดลมด้วย
ว่าน้องอาจจะไม่ได้กินอะไรเข้าไปแล้วติดคอ
ส่วนสวงอกและช่องท้องค่ะกระดูกหายปลาร้าและกระดูกซี่โครงก็ไม่หัก
ไม่พบลักษณะเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอด
อดสองข้างและหัวใจเริ่มเน่าไม่มีเลือดออกในช่องท้อง
อวัยวะภายในช่องท้องเริ่มเน่าแต่ไม่พบการบาดเจ็บ
ลำไส้เล็กส่วนต้นแคบและหดตัว ปรากฏของเหลวสีน้ำตาลในกระเพาะอาหารปริมาตรประมาณ สิบ มิลลิลิตร
แล้วเขาก็มีการระบุเหตุตายโดยตรงเอาไว้ด้วยคุณภาคภูมิ
ครับ ระบุว่ายังไงฮะ
เหตุตายระบุไม่ได้เพราะว่าศพเน่าค่ะ
เหตุตายโดยตรงเนี่ยในเอกสารรายงานการตรวจศพระบุว่าระบุเหตุตายไม่ได้เนื่องจากศพเน่า

มีคำถามว่าแล้วทำยังไงต่อนะฮะเขาก็จะส่งไปถามความเห็นของพนักงานแยกธาตุ

ซึ่งพนักงานแยกธาตุเนี่ยในเอกสารของพนักงานแยกธาตุนะครับทุกผู้ชมครับ
จากกลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เนี่ยที่เราได้มาเนี่ย
ก็จะระบุเอาไว้เกี่ยวกับสภาพศพหรือว่าส่วนของศพตามที่พบเห็น
หรือตามที่ปรากฏจากการตรวจแล้วก็มีความเห็นนะฮะ
ซึ่งโอ้โหต้องยอมรับว่าเราก็เหมือนกับเวลาเราไปหาหมอนะ

สภาพศพเด็กหญิงอายุประมาณสามขวบเนี่ยฮะ
ก็จะบอกเอาไว้นะลืมตาไม่สวมเสื้อผ้า
แล้วก็จะมีผมสีดำยาวนะ
แล้วก็มีสายสินพันที่ข้อมือขวา

นอกจากนี้นะครับยังระบุว่าพบหนอนในรูจมูกแล้วก็ช่องปาก

ข้างซ้ายผิวหนังสีคล้ำ

แล้วก็ยังบอก เพิ่มเติมเอาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าพบรอยผิวหนังถลอกเก่า
หลายรอยตามลำตัวและแขนขา
ไม่พบรอยแผลเปิดรอยแผลเปิดขนาดใหญ่
นี่นะฮะอันนี้ความเห็นของพนักงานแยกธาตุนะครับอ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยความเห็นของแพทย์เนี่ยระบุว่าเสียชีวิตมาแล้ว
นะฮะนานกว่าสิบแปดชั่วโมงนะครับ
ข้อสองเนี่ยในเอกสารฉบับนี้บอกว่าแสดงสาเหตุการตายเท่าที่ทำได้คือไม่ทราบเหตุการเสียชีวิต
มีความเห็นให้ส่งผ่าชนะสูตรพลิกศพ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
นั่นก็คือการส่งไปต่อที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ใช่ค่ะ ใช่ไหมซึ่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ตรงนี้นะครับ
เรายังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับรายละเอียดออกมา
นะฮะนอกจากได้มาคร่าวเนี่ยนะท่านผู้ชมนะอ่าเนี่ยฮะ
ลักษณะแบบนี้นะครับสภาพศพลืมตาไม่สวมเสื้อผ้า
มีสายสินข้อมือขวานะจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
สภาพศพผิวหนังค่อนข้างแห้ง พบหนอนในรูจมูกและช่องปากและบริเวณแขนข้างซ้าย
นะมีผิวหนังสีดำพบรอยผิวหนังถลอกตามลำตัวแขนขาทั้งสองข้าง
กระจกตาดำทั้งสองข้างแห้งไม่ขุ่นค่ะและแพทย์ก็ลงความเห็นว่าเสียชีวิตแล้ว
นานกว่าสิบแปดชั่วโมง แต่ที่น่าสนใจก็คือสาเหตุการตายของที่สถาบันนิติเวช
ของโรงพยาบาลตำรวจเขียนเอาไว้ว่าไม่ปรากฏสาเหตุการตาย
แต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศ อืม ตรงนี้แหละฮะ
ซึ่งมันก็ต้องไปตรวจเพิ่มเติมต่อว่าตรงนี้มันพบจากอะไรยังไง
ค่ะเพราะถ้าเราย้อนไปจากผลการชนสูตรพลิกศพ
จากกลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ค่ะ
ที่อุบลรัชธานีเนี่ย ใช่นะ ที่โรงพยาบาลที่สอง
จะจะระบุว่าไม่พบบาดแผลบริเวณช่องคลอด เยื่อพรหมจารีไม่ฉีกขาด ใช่ค่ะ
ลักษณะครบวงสมบูรณ์ทวารหนักขยายเล็กน้อย
แต่ไม่พบบาดแผลหรือการบาดเจ็บอืมนี่ฮะตรงเนี้ย
อันนี้ต้องไปดูแล้วแต่ทีนี้ เรื่องเสียชีวิตมาแล้วนานกว่าสิบแปดชั่วโมงนะ
เราพบศพสิบเก้านาฬิกาสิบสี่พฤษภาคมค่ะถ้านับเวลาถอยหลังไปเลยนะ
เอาสมมุติสิบแปดชั่วโมงเนี่ยสิบแปดชั่วโมงของทุ่มหนึ่งสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
ถ้าย้อนไปเลยเนี่ยก็คือตีหนึ่งใช่ค่ะตีหนึ่งของคืนวันที่สิบสามพฤษภาคม
หนึ่งนาฬิกาของวันที่สิบสี่อะ อันนี้คือเร็วสุดนะ ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกว่านานกว่าสิบแปดชั่วโมง มากกว่านั้นก็อาจจะเป็นวันที่สิบสาม
ก็น้องหายไปตั้งแต่เก้าโมงสิบเอ็ดพฤษภาคมเก้า
โมงสิบสองพฤษภาคมเก้าโมงสิบสามพฤษภาคม จนไปถึงตีหนึ่ง ของคืนวันนั้น
ซึ่งเข้าสู่ตีหนึ่งหนึ่งนาฬิกาสิบสี่พฤษภาคมระหว่างนี้เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ไปพบศพน้องคือทุ่มหนึ่งของสิบสี่พฤษภาคม
ใช่ค่ะซึ่งถ้าเอามารวมกับที่บอกว่าถ้าวิเคราะห์จากเรื่องของที่มีน้อนชัย
เรื่องระยะเวลาการฟักตัวคุณหมอมองว่าน้องน่าจะเสียชีวิตประมาณวันที่สิบสองพฤษภาคม
ต้องรอการคลี่คลายคดีกันต่อไปแต่ผมเชื่อว่าหลายท่านก็มีคำถามในใจนั่นแหละ นะ ค่ะ
เป็นไปได้หรือ เด็กออกไปจากบ้านวันนั้นอาจจะเดินไปเองแล้วพี่สาวไม่ได้ยิน
แล้วก็ ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยจนไปถึงภูเหล็กไฟแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
มันจะเป็นไปได้ได้หรือเพราะว่าสภาพพื้นที่มันลำบากสูงชันมากอย่างนี้ อืม
คือหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นผู้ใหญ่ขนาดเดินขึ้นไปยังหอบแฮกกันเลย
ตัวแค่นั้นจะขึ้นไปได้จริงหรือเปล่านะคะอันนี้เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีจริงนึง
แต่แน่นอนแหละตอนนี้ทุกคนหลายคนรวมถึงแม่น้องชมพู่เองก็พุ่งเป้าไปที่ลุงพล
สงสัยเรื่องไทม์ไลน์ว่าเอ๊ะทำไมมันบางทีมันใช้เวลาในการเดินทางไปรับพระไปส่งพระทำไมมันนานจัง
ช่วงเวลาสิบห้านาทีมันหายไปไหนยังไงหรือเปล่าแล้วก็ยังมีเรื่องเงื่อนเวลาที่ว่าลุงพลบอกว่าเจอพ่อแบมตอนเก้าโมง
ตอนเจ็ดโมงแต่พ่อแบมบอกว่าไม่ใช่เจอตอนเก้าโมง สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องหาย นี่คือสิบเอ็ดพฤษภาคมนะ
ลุงพลบอกไม่ใช่พ่อแบมจำผิดเอาอย่างนี้ค่ะคุณกิติศักดิ์ยังอยู่ในพื้นที่
เราพาคุณกิติศักดิ์ไปคุยกับลุงพลลุงพลเอาจริงขออีกสักทีนะจะได้ชัดเจนกัน
จำลองเหตุการณ์วันนั้นให้ดูเลยสิบเอ็ดพฤษภาคมไปที่ไหนยังไงบ้าง
ขับรถไปตามสถานการณ์จริงเลยแล้วคุณตินั่งไปด้วย
ไปดูกันเลยนะคะว่าตกลงแล้วคุณลุงพลเนี่ยไปที่ไหนอย่างไรบ้าง
ตอนแรกบอกว่าไปกรีดยางช่วงเช้าตามเงื่อนเวลาต่าง
ที่จะไปเจอลุงแบมพ่อแบมอะไรต่างนานานะคะลองไปดูกันหน่อยค่ะ
เห็นลุงพลเนี่ยอยู่ตรงสวนยางพารา ซึ่งสวนยางพาราตรงเนี้ย
สามารถเดินทะลุไปออกบ้านน้องชมพู่ได้เดี๋ยวเราจะให้ลุงพลจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงว่า
วันนั้นลุงพลเดินไปตรงไหนบ้างและใช้ระยะเวลาอยู่ในสวนยางพาราเนี้ย
กี่นาทีนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
นี่ค่ะตามกันไปติดติดเลยนะคะลุงพลจำลองเหตุการณ์ให้เรา
เริ่มจากที่สวนยางพาราหน้าบ้านตัวเองค่ะ จุดนี้คือจุดที่พ่อแบมบอกว่าเจอลุงพลตอนประมาณเก้าโมง
แต่ลุงพลบอกไม่ใช่พ่อแบมจำเวลาผิด จริงแล้วเราเจอกันตอนเจ็ดโมงต่างหาก
ซึ่งลุงพลบอกว่าส่วนใหญ่อะเวลามาทำงานก็ไม่ได้มีใครมานั่งจ้องนั่งดูนาฬิกากันหรอกว่า
ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเขาไม่ได้สนใจอะไรกันขนาดนั้นเขาก็ทำกิจวัตรกันไปตามปกติ
วันนั้นลุงพลบอกว่าลุงพลไปกระตุ้นน้ำยางค่ะส่วนพ่อแบมเนี่ยเดินมาจากบ้านตอนเช้า
เห็นลุงพลกระตุ้นยางอยู่พ่อแบมก็เดินเข้ามาหาเลยนะพูดคุยบอกว่าโอ๊ยดีใจจังเลย
ปีนี้เห็นลุงพลมากรีดยางที่สวนตรงนี้ด้วย พ่อแบมจะได้มีเพื่อนมากรีดยางด้วยกัน ครับ
กรีดคนเดียวมันก็เหงาอะค่ะจังหวะคุยกันไปก็เดินกรีดยางกันไปเรื่อย
แล้วน้องโอมลูกชายของลุงพลเนี่ยก็วิ่งเอาโทรศัพท์มาให้
เพราะว่าในกล่องโทรมาหาบอกว่าเครื่องหยอดข้าวที่ยืมลุงพลไปเนี่ยมันมีปัญหา
ช่วยไปดูให้หน่อยส่วนจังหวะนั้นพ่อแบมก็กำลังเอายาค่าย่ามาฉีดอยู่
ซึ่งตอนที่ไปให้การกับตำรวจเนี่ยพ่อแบมเองก็ให้ลุงพลเป็นพยานยืนยันที่อยู่ของตัวเองด้วยนะว่านะ
ตอนนั้นน่ะช่วงเวลาเกิดเหตุที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย พ่อแบมอยู่กับลุงพลที่สวนยาง
คุยกับผมอะนะ ผมก็ว่าอืมมันไม่ใช่หรอกมั้งพ่อแบม
ถ้าพ่อแบมไม่เจอผมเก้าโมงนั้น จำเวลาผิดแล้วแหละผมก็ว่าเออ

วันนั้นคุยกับแกแกบอกว่าเออแกก็อยากให้ผมเป็นพยาน
ว่าแกอยู่นี่ไง แกไม่ได้ไปไหนแกอยู่ในสวนเนี่ย
ผมเห็นกันตอนเจ็ดโมงกว่าเพราะถามว่าเจอกันเจ็ดโมงกว่าเพราะอะไร
เพราะว่าโอมน่ะถือโทรศัพท์เข้ามาไง
แต่ผมออกไป ดูเครื่องหยอดข้าวหน้ากล่องนะ
เราหยุดคุยกับลุงพ่อแบมเขาประมาณกี่นาทีครับ
ไม่นานคุยกันไม่นานคุยกันไม่นานไม่ได้คุยกันนาน
เวลาแต่มันจำไม่ได้แล้วแหละว่าคุยกันอะไรบ้างนะ

นั้นก็คือน้องโอมเนี่ยเอาโทรศัพท์มาให้ตอน
ถ้าดูตาม ไอ้ บันทึกโทรศัพท์มันก็เจ็ดโมงกว่าๆนี่แหละกี่นาทีไม่รู้ ใช่ใช่ เลยเดินออกจากจากจาก
พอรับโทรศัพท์หัวหน้ากล่องคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เออ
ครับบอกออกไป แกก็รอที่ทุ่งนานั่นแหละบ้านกกตูม
เนี่ยค่ะคือลุงพลจำลองให้ดูเหมือนวันจริงเลยนะคะ
จับเวลาให้เห็นกันชัดว่าใช้เวลากี่นาที
เพราะว่าณตอนที่เกิดเหตุการณ์จริงไม่ได้มีใครมานั่งดูเวลา
คราวนี้เลยขอลองจับดูเลยว่าใช้เวลาเท่าไหร่อย่างไรนะคะ
ตรงนี้ที่ว่าไปกรีดยางกระตุ้นน้ำยางแล้วเจอกับพ่อแบมเนี่ย
เช้าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ลุงพลใช้เวลาประมาณสิบนาทีตรงจุดนี้จากนั้น คุณติพาลุงพลไปลองขับรถ
เพื่อจับเวลาการขับรถออกจากบ้านไปวัดภูหลวงที่ว่าไปรับพระ
ที่พาไปทำตรงนี้เพราะว่ามันมีข้อสงสัยขึ้นมาว่า
ลุงพลอาจจะพาน้องชมพู่ไปซ่อนแล้วก็ไปรับพระที่วัดถ้ำภูผาแอกหรือเปล่า
มาลองดูว่ามันทำได้จริงหรือเปล่านี่เลยค่ะขึ้นรถไปด้วยกันเลยนะคะ
ครับขับรถจากหน้าบ้าน ลุงพลแกเลี้ยวซ้ายไปในหมู่บ้านกกอก
เป็นถนนยางมะตอยก็ขับได้ลื่นหน่อยความเร็วไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จากนั้นเลี้ยวเข้าหมู่บ้านผ่านหน้าปากซอยบ้านน้องชมพู่
แล้วก็ไปถึงซุ้มประตูเข้าวัดภูหลวงวัดถ้ำผาแอก ลุงพลก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป
ถนนช่วงแรกเนี่ยมันเป็นคอนกรีตประมาณสักสองร้อยเมตรนะคะครับ
จากนั้นก็เริ่มเป็นถนนดินลูกรังมีหลุมขนาดเล็กขนาดใหญ่เต็มไปหมด
ก็จะวิ่งเร็วไม่ได้ค่ะก็ใช้ความเร็วลดลงมาเหลือที่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ซึ่งถนนเข้าวัดภูหลวงเนี่ยต้องขับผ่านสวนชาวบ้านสวนลุงพล
แม่น้องชมพู่ฟาร์มเลี้ยงหนูของนายนารินหรือว่านาแต
รวมทั้งท้องนาป่ามันสำปะหลังลุงพลก็ขับไปเรื่อยเรื่อย
จนถึงวัดภูหลวงรวมระยะทางจากบ้านลุงพลถึงวัดภูหลวงเนี่ย
สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะใช้เวลาเดินทาง สิบสี่จุดสี่หก วินาที
จากนั้นลุงพลก็ขับรถออกจากวัดภูหลวงไปวัดถ้ำภูผาแอก
ใช้เส้นทางเดิมค่ะขับไปเรื่อยเรื่อย
จนถึงสาราประชุมของหมู่บ้านที่อยู่ห่างจากซุ้มประตู
เข้าวัดภูหลวงวัดถ้ำผาแอกประมาณสองร้อยเมตร ลุงพลเลี้ยวซ้ายไปตามทางเข้าทางวัดถ้ำภูผาแอก
ช่วงนี้ก็เป็นถนนลูกรังผิวทางไม่สม่ำเสมอนะคะ
ก็ใช้ความเร็วไม่เกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผ่านท้องนาของชาวบ้าน
ขับไปถึงวัดถ้ำผาแอก ซึ่งระยะทางจากวัดภูหลวงมาถึงวัดถ้ำผาแอกเนี่ย สองจุดสาม กิโลเมตร ใช้เวลา สิบห้า นาที
ระยะทางอาจจะไม่ได้ไกลแต่ถนนไม่ค่อยเป็นใจเป็นหลุมเป็นบ่อก็ต้องขับช้าหน่อยนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้ารวมระยะเวลาที่ลุงพลขับรถออกจากบ้านไปวัดภูหลวงแล้วก็มาที่วัดถ้ำผาแอก ระยะทางทั้งหมด สี่จุดแปด กิโลเมตรใช้เวลา สามสิบ นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไล่ดูจากไทม์ไลน์ที่ลุงพลพูดมาก็คือ สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยลุงพลออกจากบ้าน เก้าโมงสี่สิบห้า นาทีใช่ไหมคะ
ครับ แล้วถ้าเกิดลุงพลไปนำตัวน้องชมพู่มาทิ้งไว้ที่วัดภูหลวงก่อนแล้วค่อยออกไปรับพระที่วัดภูผาแอกจะทำให้ลุงพลไปถึงที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยสิบโมงสิบห้านาที
ถ้าสมมุติว่าแวะนะคะ ซึ่งข้อมูลเดิมเนี่ยคือลุงพลถึงวัดถ้ำภูผาแอกตอน สิบโมงเจ็ดนาที
ระหว่างทางค่ะที่นั่งรถกันไปนะลุงพลแกก็เปิดใจ
คุยกับคุณตินะบอกว่าเอาจริงนะเห็นผมเป็นคนแบบเนี้ย
เป็นคนโผงผางเป็นคนตรงตรงปากแบบนี้แหละครับ
แต่จริงคนเรามันก็มีความอ่อนแออยู่ในจิตใจเหมือนกันนะ

คนเราแข็งแกร่งบางอย่างบางอย่างต้องเข้มแข็ง
แต่ว่าข้างในมันก็อ่อนแอเป็นเหมือนกัน
สภาพจิตใจมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เชื่อเถอะคนแต่ละคนเนี่ยความรู้สึกลึก
ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันมีไม่เท่ากันหรอกค่ะ
ฟังเสียงลุงพลหน่อยนะคะ พี่เห็นผม ปากหมาอย่างเงี้ยพี่ผมไม่ใช่ ไม่ใช่ผมไม่อ่อนไออ่อนแอภายในนะพี่ อืม อ่อนแอภายในเห็นดูแข็งแกร่ง เข้มแข็งคนเราแข็งแข็งแกร่งบางอย่าง บางอย่างพี่ก็ต้องเข้มแข็ง
จิตใจมันเป็นเรื่อง เขาเรียกอะไรเรื่อง เรื่องละเอียดอ่อนนะสภาพจิตใจนะ
คนแต่ละคนความรู้สึกลึกความเขาเรียก
ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความเมตตาเนี่ย มันมีไม่เท่ากันหรอก
คือช่วงเวลาในช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมของลุงพล
เนี่ยติเคยไปจำลองเหตุการณ์กับลุงพลอย่างละเอียดยิบมาแล้ว

ไปสวนยางตอนแรกกลับมาอาบน้ำที่บ้าน

แต่อันนี้ก็คือลักษณะของการขับรถแบบ

ว่าเออไปตรงไหนอะไรยังไง
คนก็จะตั้งคำถามตั้งแต่แม่น้องชมพู่ออกมาสงสัยลุงพลแล้วล่ะ

ว่าช่วงเวลาตรงนี้ที่ลุงพลเขายังไม่เคลียร์หรือเคลียร์
ไม่ชัดหรือว่าตอบไม่เหมือนกันสักครั้งสามสิบนาทีกว่าสี่สิบนาทีกว่าเนี่ย

จะไปอุ้มเด็กคนนึงแล้วไปขึ้นบนภูเหล็กไฟนู่นเกือบสองกิโลอะ
ขึ้นเขาอะไหนจะลงมาอีก

แต่แม่น้องชมพู่อันนี้ที่แม่น้องชมพู่เคยให้สัมภาษณ์นะ

ผมก็เคยถามเนี่ยตอนที่มาคุยกันที่ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
แม่น้องชมพู่เขาเขาก็สงสัยประมาณว่า
ก็พาลูกเขาไปไว้ตรงอื่นก่อนหรือเปล่า
แล้วตอนหลังก็ค่อยแอบขึ้นไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟอีกครั้งหนึ่ง

ลุงพลเขาเลยเนี่ยพยายามที่จะทำให้เห็นว่า
มันอาจจะพูดไม่เหมือนกันบ้างอะ

แต่เงื่อนเวลาเท่านี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก

ค่ะเขาก็อยากแจกแจงให้เห็นกันชัดเจนแหละ
เพราะว่าเขาเองก็รู้เหมือนกันว่าตกเป็นเป้า

ทีนี้มีอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัยสำหรับสายสืบโซเชียลค่ะ
หลายคนสงสัยนายนารินหลับโพหรือว่าณแต่
เพราะว่าชาวบ้านเขาพูดพูดกันมาว่า
จริงลุงพลเองเคยมีปัญหากับณแตใช่ไหมล่ะ

เพราะว่าแม่น้องชมพู่ก็เคยมีปัญหากับณแตเรื่องฟาร์มหนูด้วย
คุณติเลยถามลุงพลว่าเรื่องนี้จริงไหมลุงพล
ลุงพลบอกจริง
แล้วคุณติเลยถามต่อว่าแล้วมีปัญหากันรุนแรงมากไหม
รุนแรงขนาดไหนแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ลุงพลบอกเอางี้นะไปถามแม่น้องชมพู่กับณแตเองดีกว่า
แต่ในส่วนของลุงพลเองขอยืนยันตรงนี้ว่าไม่เคยมีปัญหากับแม่น้องชมพู่เลย
ทุกวันนี้ยังคงคล่องใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงโดนแม่น้องชมพู่สงสัย

ถ้าเป็นถั่วเนี่ยพี่เคี้ยวผมแล้ว
ผมปอกจนหมดเปลือกแล้วตอนนี้นะ
มันอย่างนั้นเลยนะเอาไม่รู้จะพูดยังไง
คือลุงพลบอกว่าตัวเองเนี่ยเคยมีปัญหากับณแตน้องชายของแม่น้องชมพู่อะ
ที่บ้านเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเนี่ยทำเรื่องกระส่งเกษตรเนี่ย
แต่มันไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของเขากับณแตหรือว่านายนารินหลาโพซึ่ง
มันจบไปแล้วค่ะและไม่เกี่ยวอะไรที่ต้องไปลงที่น้องชมพู่ คนละเรื่องกันเลย
ก็เลยถามกลับลุงพลเคยถามกลับว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยตอบคำถามดีกว่าว่ามีปัญหาอะไรกับคนในครอบครัวหรือเปล่า
อืมซึ่งลุงพลบอกไม่อยากพูดไม่ขอพูดว่ามีปัญหาอะไร ค่ะ
สุดท้ายวันนี้ติก็ถามอ้าวกลายไปว่ามีปัญหาอะไรกับนาแตหรือเปล่า
ลุงพลบอกมี นะเนี่ยนะคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราก็เลยลองไปไล่ดูแล้วคนเขาก็
เขาก็ดูว่าเออมันจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรเรื่องของนาแตเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันค่ะนะแต่ว่าเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ทุกผู้ชมครับถ้าย้อนไปเนี่ยนะสามมิถุนายนเนี่ยไม่ใช่แค่เราพยายามไปคุยกับลุงพล
อืม แล้วก็ลุงพลก็จำลองเหตุการณ์ในแต่ละวันของเขาให้ดู ตำรวจเองก็ให้ลุงพลจำลองเหตุการณ์ ค่ะ
เนี่ยฮะวันนั้นถ้าท่านยังจำได้อะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นภาพเก่านะคะ
อันนี้เพิ่งเกิดขึ้นที่ตำรวจให้ไปจำลองอีกรอบเหมือนกัน อันนี้สามมิถุนายน
ช่วงนั้นอะถ้าท่านยังจำได้อะเป็นช่วงที่ให้ชาวบ้านมาลงทะเบียน ค่ะ
แล้วชาวบ้านทุกคนในบ้านกกอกเนี่ยโอ้โหเกือบสองร้อยคนอะ
ก็ไปจำลองเหตุการณ์ให้ตำรวจดูว่าแต่ละคนทำอะไรแบบไหนยังไง
ลุงพลเองก็ไปใช่ค่ะนี่คือภาพสามมิถุนายนนะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงพลเองก็ไปทำลองเหตุการณ์มาเหมือนกันตอนนั้นท่านก็เคยติดตามข้อมูลข่าวสารไปแล้ว
ลุงพลเองก็ไปให้ปากคำกับตำรวจมาสี่ครั้งนะแต่วันนี้นะครับ
ตำรวจ ได้เผยแพร่นะ คลิปเส้นทางที่ตำรวจได้พาลุงพลไปจำลองเหตุการณ์ในวันนั้น
สามมิถุนายนทั้งหมดเจ็ดจุดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจบอกว่านี่ฮะ
ที่ไปในวันนั้นเนี่ยเราเห็นภาพแค่ตรงนี้เนี่ยความจริงแล้วไปเจ็ดจุดนี่
เส้นทางลุงพลนะตามหาน้องชมพู่นะครับ จุดแรกเป็นจุดนัดพบ นะ
แล้วก็นำลุงพลไปจุดที่หนึ่งเป็นจุดที่ทางขึ้นอ่า
เป็นจุดทางขึ้นเขาภูเหล็กไฟจุดนี้อยู่ห่างจากบ้านลุงพลแปดร้อยเมตรนะ
ข้างข้างเนี่ยจะเป็นไร่มันนะครับแล้วตำรวจก็ให้ลุงพลเนี่ย
จำลองเส้นทางการค้นหาน้องชมพู่นะ
จากจุดที่เป็นทางขึ้นเขาภูเหล็กไฟเพื่ออ่า
ไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ให้ชี้จุดอธิบายเส้นทางการค้นหานะ
บันทึกภาพนิ่งจากนั้นก็เดินไปยังจุดที่สองนะฮะ
เป็นจุดทางขึ้นเขาผ่านไร่มันระยะทางห่างจากจุดที่หนึ่ง
ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับในวันนั้นเนี่ย
ถ้าท่านดูภาพเนี่ยจะเห็นว่าไร่มันสำปะหลังจุดที่จะขึ้นไปยังภูเหล็กไฟ
ต้องเดินผ่านตรงนี้เนี่ยนะโอ้โหต้นมันยังต้นนิดเดียว
แต่วันนี้ถ้าท่านไปเนี่ยสูงแทบท่วมหัวแล้วนะ
อีกจุดหนึ่งนะครับ จากจุดนี้นะฮะจากจุดที่สองทางขึ้นเขาผ่านไร่มันเนี่ย
ไปถึงจุดที่สาม เป็นทางขึ้นเขาเป็นเชิงเขาระยะทางตรงเนี้ย
ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร แล้วจุดที่สามทางขึ้นเชิงเขาจะเดินไปยังจุดที่สี่
จะเป็นบนภูเขาแล้ว ระยะทางตรงเนี้ย ประมาณสามร้อยเมตร ค่ะ
สามมิถุนายนวันนั้นเนี่ยตำรวจบอกว่าให้ลุงพลจำลองเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ
แล้วก็ไปต่อนะฮะจุดที่สี่เนี่ยคือบนภูเขา
พอเดินขึ้นมาตามหาน้องชมพู่เนี่ยลุงพลบอกว่าหาไม่เจอนะ
ก็เดินกลับลงมายังจุดที่เป็นจุดไร่มันสำปะหลังก็ระยะทางอีกสามร้อยเมตรนะ
จะลงมาที่จุดเดิมนะแต่ถือว่าเป็นจุดที่ห้า
ของการจำลองเหตุการณ์ให้ตำรวจวันนั้น แล้วลุงพลนะครับ
ก็นำตำรวจไปยังจุดที่เป็นไร่มันสำปะหลัง
บอกว่าเดินต่อไปยังจุดที่หกเป็นจุดสวนยางพารา
ระยะทางจะไกลกันสักแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
จุดนี้เนี่ยสวนยางพาราตรงนี้เนี่ย
ลุงพลบอกว่าก็จะเป็นจุดที่
จะไปต่อยังบ้านลุงพลเนี่ยระยะทางอีกประมาณ

จุดที่เดินออกไปแล้วก็จะไปถึงบ้านลุงพล
ต้องออกถนนไปอีกนะฮะระยะทางรวมแล้วเนี่ยนะครับ
ทั้งเจ็ดจุดเนี่ยนะที่ลุงพลบอกว่าวันนั้นนะ
ตามหาน้องชมพู่ตามหาหลานเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ระยะทางรวมรวมทั้งหมดก็คือหนึ่งจุดหกกิโลเมตรนี่นะฮะ
จากจุดที่เขาไปเริ่มต้นจุดที่
นัดพบชาวบ้านแล้วออกกระจายกันหาเนี่ยจนกลับบ้าน
เพราะว่าหาไม่เจอก่อนหน้านี้ลุงพลนะครับ
เนี่ยลุงพลบอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
หลังจากไปส่งพระเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านประมาณบ่ายสอง
น้องชมพู่จอดรถไว้ที่บ้านยายถอน ห่างจากบ้านลุงพลประมาณสามร้อยเมตร
อยู่ริมถนนเหมือนกันแล้วก็เดินเข้ามาที่บ้านน้องชมพู่
เข้าซอยมาหน่อยนึงจากนั้นก็ช่วยออกตามหาน้องชมพู่
โดยเดินเข้ามาทางป่ามันแล้วก็ผ่านสวนยางพาราอ้อมกลับไป
มาทะลุที่บ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วยกันตามหาอยู่หลายคนด้วย
มีคนเป็นพยาน ไม่ใช่แค่ตัวเองคนเดียวเท่านั้นที่ออกตามหา
เดี๋ยวจะหาว่าอาศัยช่องโหวช่องว่างตอนไหนตอนบ่ายเนี่ย
ที่จะพาน้องชมพู่ไปทิ้งบนภูเหล็กไฟอะไรอย่างเงี้ยลุงพลบอกไม่มี
เดินตามหาทั้งวันนี่นะฮะ นี่อันนี้ลุงพลนะครับที่เป็นภาพจากตำรวจนะครับ
ที่พาไปจำลองเหตุการณ์มาแล้วนะฮะแล้วก็อัดไว้ทั้งคลิป
แล้วก็มีทั้งเรื่องของแผนที่จุดต่างที่ตำรวจเขาจำลองเหตุการณ์เอาไว้
ค่ะทีนี้อย่างที่บอกว่าชาวเน็ตเองเขาก็พยายามเข้าไปสืบค้นเหมือนกันนะ
เขาก็ติดตามข่าวนี้เขาก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
มีผู้ต้องสงสัยที่นักสืบโซเชียลเขาสงสัยกันก็คือนายนารินหลับโพหรือว่านาแต
น้องชายแม่ของน้องชมพู่นะคะที่เขามีกิจการฟาร์มหนูของเขาเนี่ย
เพราะว่าเขาเป็นคนเล่นโซเชียลโพสต์เฟซบุ๊คทุกวันเลย
แต่เห็นว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยวันนั้นไม่มีโพสต์
แล้วมาโพสต์อีกทีวันที่สิบสองว่าตามหาน้องแล้วก็มีการไลฟ์เรื่องของการตามหาน้อง
ในวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่เจอรองเท้าของน้องชมพู่ที่ได้ข่าวมาค่ะ
นายนารินเนี่ยไลฟ์อยู่ที่ตีนเขาแล้วก็มีการไลฟ์พูดเลยว่าเนี่ย
ตอนนี้เจอรองเท้าของน้องชมพู่แล้วน้องน่าจะอยู่บนเขา
เรื่องนี้ค่ะทำให้หลายคนมองว่ารู้ได้ยังไงอะ
บอกแค่ว่าเจอรองเท้าแต่บอกไปเลยว่าเนี่ยน้องน่าจะอยู่บนเขา
ซึ่งมีภูเขาล้อมรอบอีกทีนึงดูเหมือนรู้รายละเอียด
คือถ้าไปต่อจิ๊กซอเพิ่มเติมกับที่ลุงพลบอกว่า
ณแตกับแม่น้องชมพู่เขาก็เคยมีปัญหากันนะ
มันก็เลยอดมองไม่ได้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
แม้ว่าทุกคนเขาจะยืนยันว่ามันไม่เกี่ยวนะมันไม่มีทางที่ไปลงที่เด็กก็แล้วแต่เนี่ย
คุณผู้ชมลองฟังไลฟ์ช่วงที่นายนารินเขาไลฟ์ตอนที่ช่วงเจอรองเท้าน้องชมพู่กันหน่อยนะคะ
ครับ
คนที่เข้ามาทีหลัง ตอนนี้ก็มีกำลังใจขึ้นนะครับ

ตอนนี้เจอรองเท้าน้องแล้วครับ คาดว่า จุดที่จุดที่น้องน้องอยู่แล้วก็บนภูเขา
ตรงนี้ก็คือมันจะมีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านนะครับ
ก็จะเดินทางไปประมาณน่าจะ สามถึงห้า กิโลนะครับจนถึงถึงจุดนะครับ
พี่ก็สันนิษฐานด้วยตนเองในความรู้สึกว่าน้องน่าอยู่ข้างบนนะครับ
คือความหมายก็คือว่าถ้าเจอรองเท้าอยู่ข้างบนน้องก็ต้องอยู่ข้างบนนะครับ
หมู่บ้านผมมันเป็นหมู่บ้านภูเขารอบเป็นแอ่งกระทะอยู่แล้วครับนะครับ
ที่ใช้คำพูดนั้นอะบอกว่ามีภูเขาล้อมรอบนะครับ คือตอนนั้นเรา ก็
ย้อนไปดูของนายนารินหรือว่านาแตครั้งเนี้ย ถ้าจำได้เนี่ยเมื่อวานนี้ที่มีการเปิดเผยเรื่องของ ค่ะ
ศพน้องชมพู่แล้วมีรอยบุ๋มบุ๋ม บางคนก็ไปมองว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้จับหนูพุกหรือเปล่า
ที่ทำฟาร์มหนู จับหนูนาหรือเปล่า มีใครโกรธแค้นอะไรกับแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่
แล้วก็ไปลงที่ลูกค่ะแล้วก็เอาอะไรแบบนี้ทิ้มหรือเปล่า แต่ว่าแพทย์เขาผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกแล้วนะฮะ
เปิด มีเลือดมีอะไรมากกว่านี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นรอยบุ๋มอะ ใช่ค่ะ
ลักษณะรอยบุ๋มจากดินจากทรายจากหินอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่ตรงนั้นน่ะ
มันก็เลยอดไปมองไม่ได้ว่าอ้าวณแตเขามีฟาร์มหนูนี่ นั่นอะสิ
หนูนาเอ้าลุงพลบอกว่าณแตกับแม่น้องชมพู่เขาก็เคยมีปัญหากันนะ
ใช่คนก็เอ้าวันนั้นที่เจอรองเท้าแตะน้องชมพู่เอ๊ะทำไมณแตโพสต์เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กไลฟ์บอกว่า เอ้าเนี่ยอยู่บนเขาแล้วมั้งอะไรแบบนี้แล้วมั้ง
คือประเด็นคือพูดว่าห่างจากรองเท้าน่าจะประมาณเดินไปอีก สามถึงห้า กิโลเมตร
ทำไมดูเหมือนรู้พิกัด เนี่ยฮะซึ่งเราก็เลยไปถามณแตเรียบร้อยแล้ว
เมื่อสักครู่ท่านฟังไปหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเดี๋ยวฟังเต็มเต็มดีกว่า
ใช่ค่ะ แล้วมี ท่านผู้ชมครับสมมุติว่าถ้าเราจะพยายามตามหาผู้ที่ทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้งบนภูเหล็กไฟนะ ค่ะ
เพราะว่าสมมุติฐานเรื่องเด็กจะขึ้นไปเองแล้วก็ไปเสียชีวิตตรงนั้นเนี่ย
ยังไม่มีอะไรอย่างเป็นทางการออกมาจากทางเจ้าหน้าที่
ตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีใช่ไหมมันก็ต้องย้อนกลับมาว่า
แล้วใครล่ะนะจะถึงขั้นมาทำร้ายเด็กแบบนี้
เมายาเสพติดพวกที่มีอาการทางจิตทางประสาท ผู้ที่หมกมุ่นทางเพศ
ปมขัดแย้งกับพ่อกับแม่แล้วมาลงที่เด็ก
อ้าวลุงพลเนี่ยวันนี้ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์กับเรา
บอกว่าแม่น้องชมพู่เขาก็เคยมีปัญหากับน้องชายนะคือณแตเนี่ย
นะณแตเองก็มีฟาร์มหนูพุกหนูนานะ อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้มันจะทำให้เด็ก
ที่ศพมีบุ๋มบุ๋มอะไรหรือเปล่าอืมที่สำคัญก็คือย้อนไปดูการไลฟ์เฟซบุ๊ก
ใช่ค่ะ วันที่สิบสี่พฤษภาคมวันที่มีคนเจอรองเท้าแตะอยู่บนภูเหล็กไฟ
อืมอ่าทำไมณแตเนี่ยเขารีบไลฟ์ แล้วก็บอกเลยว่าโอ้สงสัยหลานอยู่บนเนี้ย
ใช่ อ่ารองเท้าแตะตอนนั้น ไม่รู้เขาแจ้งกันมาจนรู้หรือยังว่ารองเท้าแตะของใคร
ค่ะ ใช่บอกเจอรองเท้าน้องแล้วมีความหวังแล้วที่ตอนที่ เขาบอกเจอรองเท้าแตะเด็ก
นายนารินไลฟ์เอาไว้นะคะ เขาบอกส่งข่าวลงมาข้างล่างมีคนขึ้นไปเจอรองเท้าแตะเด็ก
เอาแล้วรู้ได้ยังไงว่ารองเท้าแตะอันนั้นจะต้องเป็นของน้องชมพู่ ใช่
แล้วรู้ได้ยังไงว่าหลานต้องอยู่บนภูเขาตรงนี้นี่แหละในระแวกบ้านนี่แหละ
ณแตเขาให้ให้คำตอบกับเราไว้แล้ว เดี๋ยวย้อนไปฟัง เฟซบุ๊กไลฟ์อีกทีนึงแล้วก็ฟังคำตอบณแตไปเลยนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ก็มีกำลังใจขึ้นนะครับ เจอรองเท้าน้องแล้วค่ะ อืม ตอนนี้เจอรองเท้าน้องแล้วครับ
คาดว่า จุดที่จุดที่น้องน้องอยู่แล้วก็บนภูเขา ตรงนี้ก็คือมันจะมีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านนะครับ
ก็จะเดินทางไปประมาณน่าจะ สามถึงห้า กิโลนะครับจนถึงถึงจุดนะครับ
พี่ก็สันนิษฐานด้วยตนเองในความรู้สึกว่าน้องน่าอยู่ข้างบนนะครับ
คือความหมายก็คือว่าถ้าเจอรองเท้าอยู่ข้างบนน้องก็ต้องอยู่ข้างบนนะครับ
หมู่บ้านผมมันเป็นหมู่บ้านภูเขารอบเป็นแอ่งกระทะอยู่แล้วครับ
ที่ใช้คำพูดนั้นบอกว่ามีภูเขาล้อมรอบนะครับ
คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าน้องชมพู่มีชีวิตหรือว่ายังไม่มีชีวิต
ไม่ทราบไม่ทราบยังไม่ทราบนะครับเราก็เลย ไหลไหลเพื่ออย่างน้อยว่า
ถ้าน้องลงมาเนี่ยเราจะได้แบบดีใจนะครับ
ตอนที่ไลฟ์ไปเนี่ยสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วมีการไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง
คือสิบเก้านาฬิกาทุ่มหนึ่งตอนนั้นก็คือรู้แล้วว่าน้องชมพู่เสียชีวิต
นี่นะฮะ ซึ่ง นายกระแตหรือว่านาแตเนี่ยนะ
นายนารินหลาโพเนี่ยบอกว่าตอนนั้นไลฟ์ที่บ้านพี่สาวคือบ้านน้าตาย
อยู่ใกล้ใกล้บ้านกับคุณแม่น้องชมพู่นั่นแหละนะครับเป็นจุดที่มีต้นมะม่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป
ตอนนั้นไลฟ์ ราวหนึ่งทุ่มตอนนั้นรู้ข่าวแล้วว่าน้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว
ซึ่งนายกระแตบอกว่าก็ไลฟ์เฟซบุ๊คเพื่อรายงานสถานการณ์ให้คนที่ส่งข้อความทางเฟซบุ๊กมาถามความคืบหน้า
แล้วตอบไม่ทัน ก็เลยไลฟ์เพื่อจะได้แจ้งสถานการณ์ก็เท่านั้น
ส่วนแม่น้องชมพู่บอกว่าที่นาแตไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยแม่กับพ่อก็นั่งอยู่นะ
แต่ว่ามันจะมีอะไรมากมายอะไรกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ยคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่บอกว่าก็ให้กระแตเขาอธิบายเองดีกว่า
แม่ไม่ขอพูดกันแล้วกัน เนี่ยซึ่งกระแตเขาก็อธิบายให้ สัมภาษณ์ผ่านทีมข่าวเรามาแล้ว ครับ ค่ะ ออกมาชี้แจงอืม
คุณผู้ชมยังจำพระรูปหนึ่งได้ไหมคะพระสมบัติอภิสัตโธประธานที่พักสงฆ์ภูหลวง
คือจริงจริงพระรูปเนี้ยเคยให้สัมภาษณ์กับเราหลายครั้งแล้วนะ แล้วก็หลายหลายครั้งทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย อ๋อใช่ครับ
ท่านก็จะพูดประโยคเดิมว่าอยากให้แม่น้องชมพู่เนี่ยออกมายอมรับได้แล้ว
ว่าไม่มีใครทำให้น้องตายอืมน้องเสียชีวิตไปเองแล้วถ้าเกิดลุงพลถูกจับเนี่ย
ชาวบ้านเขาคงจะไม่ยงไม่ยอมอะไรกันหรอกคือท่านยืนยันจุดยืนนี้ ทุกครั้งที่เราไปสัมภาษณ์
แต่ปรากฏว่าเราได้ข้อมูลเพิ่มมาค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านที่หมู่บ้านกกอกนี่แหละ
บอกมาว่า บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของคุณสัยมนต์ดำใช่ไหมที่น้องชมพู่เสียชีวิต
ที่ว่าถูกตัดเส้นผงเส้นผมไปอะครับแล้วนักข่าวรู้หรือเปล่าว่าพระสมบัติเนี่ย
เขาชอบคุณสัยมนต์ดำมากนะ ชอบทำพิธีทางศัยศาสตร์เหมือนกันนะ
รู้หรือเปล่าชาวบ้านเขาอ้างกับเรานะ
ชาวบ้านเขามาเล่าให้นักข่าวฟังบอกนักข่าวรู้หรือยัง
ว่าพระสมบัติก็ชื่นชอบคุณสายมนต์ดำเหมือนกัน เราก็ไม่รู้นี่แหละ
เราไม่รู้ไงแล้วชาวบ้านยังบอกอีกว่า
ก่อนหน้านี้ที่ไปบินทบาทก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมาเนี่ยเองค่ะ
ป้าแตนด้วยนะบอกว่าไปบอกลุงพลด้วยนะว่าให้มาหาที่วัดหน่อย
ชาวบ้านบอกไม่รู้เรียกไปคุยอะไรกันไม่ได้เข้าไปฟัง
ทีมข่าวเราได้ข่าวมาแบบนี้ต้องสืบหาความจริงนะคะ

เพราะว่าที่พยายามจะบอกว่าให้แม่น้องชมพู่ยอมรับซะเถอะ
ว่าลูกสาวขึ้นไปเสียชีวิตเองเนี่ยมันมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าอย่างนี้หรอ
ทำไมท่านถึงมั่นใจเพราะว่าถามกี่ครั้งก็ตอบแต่ประโยคนี้
แล้วชาวบ้านก็มาบอกว่าท่านก็ชอบเรื่องคุณสัยวิชาอาคมอย่างนี้หรอ
ทำพิธีคุณสัยศัยศาสตร์เหมือนกัน
ทีมข่าวเราไปเลยค่ะไปถามพระสมบัติเลย
ถามตรงเลยนะบอกว่าท่านได้ข้อมูลเรื่องนี้มา

เห็นบอกว่าก่อนหน้าเข้าพรรษาเนี่ย
เรียกลุงพลขึ้นไปพบจริงหรือเปล่า

ก็อยากจะถามเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
ขดงคดีต่างนานาว่าเออมันเป็นยังไงแบบไหน

ตอนนี้ลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะว่าแม่น้องชมพู่สงสัยลุงพล

พระสมบัติยืนยันคำเดิมนะคะว่า

กว่าจะไปเก็บของนี่ ก็ไม่
มันอาจระยะเวลาอาจจะ มากกว่านั้น
ลำพังน้ำลายคนนี่ตำรวจจับไม่ได้หรอก

ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ คนพูดนะ
มัน เขาแล้วแต่เขาจะพูด
อันนี้เป็นแค่ประเด็นเปิดเป็นประเด็นว่าแบบอ่าจริงไหม
ลุงพลคุยจริงหรือเปล่าแต่ประเด็นหลักที่นักข่าวเราอยากจะถามก็คือว่า
ท่านมีคนให้ข้อมูลมาว่าท่านเองก็เป็นพระที่ชอบเรื่องคุณสายมนต์ดำเหมือนกัน
มีการทำพิธีทางศัยศาสตร์เครื่องรางของขลังใดจริงหรือเปล่า
พระสมบัติบอกอะอยากรู้ใช่ไหมมาเลย
อาตมาเปิดที่พักสงฆ์ให้ดูเลยครับว่ามันมีเครื่องรางของขลังอะไรยังไงหรือเปล่า
นี่ค่ะ ท่านพาให้เข้าไปเดินดูได้ได้ดูทั้งหมดเลยนะคะไปดูรอบรอบวัดก่อน
ทีมข่าวเราเดินดูรอบวัดก็เห็นมีพระพุทธรูปองค์พระประธานของวัด
อืมพระพุทธรูปหลวงปู่ทวดอันนี้ก็ปกติเนาะพระพุทธรูป
แต่เจออันนี้ค่ะนี่ อันนี้เป็นรังต่อเก่าเอาไว้ประดับกุฏิเสริมโชคลาภ
ไม่มีต่อแล้ว ไม่มีต่อแล้วเป็นรังเก่าร้างร้างนะคะ
แล้วก็มีแร่ดูดทรัพย์ แร่ดูดทรัพย์แ อ๋อ ร่ดูดทรัพย์ค่ะ
แล้วก็มีเนี่ยหินเหล็กเปียกก้อนเล็กก้อนใหญ่เหมือนกันอันนี้เอาแร่ดูดทรัพย์ก่อนนะ
พระสมบัติบอกว่าได้มาจากวัดภูกรรมพระเทพนิมิตรที่จังหวัดสกลนครครับ
แร่ดูดทรัพย์อันนี้เนี่ยชาวบ้านเขาชอบมาเสี่ยงทายโชคลาภกัน อืม
คืออธิษฐานตั้งจิตพออธิษฐานจบแล้วก็ยกแรกขึ้น
ยกขึ้นก็จะสมหวังใครยกไม่ขึ้นคำอธิษฐานก็จะไม่เป็นจริง
นี่จิรายุทธ์บุญชูไปใช่ไหม ได้มาสักก้อนไหม ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามหลังไมค์เนาะ
ถ้ายกขึ้นแปลว่าคำอธิษฐานจะเป็นจริงอ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วคนนี้ใคร ใช่ธีรายุทธ์ไหม
สงสัยช่างภาพผู้ช่วยช่างภาพของเรานี่แหละ

เอาอีกอันหนึ่งที่เจอค่ะคือหินเหล็กเปียกก้อนเล็กแล้วก็ก้อนใหญ่
อันนี้ก็เป็นแร่ชนิดเดียวกับเหล็กไหลค่ะ
พระสมบัติบอกว่าไว้เสริมอำนาจบารมี
อันนี้ก็ได้มาอีกแหละไม่ได้ไปหาซื้ออะไรใดที่ไหน
ได้มาจากจังหวัดสุราธานี
จากนี้ก็มีพระพุทธรูปองค์เล็กที่ญาติโยมนำมาถวายยี่สิบเอ็ดองค์
แล้วก็อย่างที่เห็นว่ามีรังต่อเก่าที่ประดับเอาไว้นะคะ
ส่วนเรื่องพิธีกรรมที่ชาวบ้านบอกว่า
ท่านบอกโอ๊ยไอ้พิธีกรรมที่ว่าที่ทำเนี่ย
ก็ทำพิธีแค่รดน้ำมนต์ให้ญาติโยมเท่านั้นแหละ มีบ้างเหมือนกันนะที่ญาติโยมจะมาขอของขลัง
ขอเครื่องรางกับพระสมบัติแต่สิ่งที่พระสมบัติให้ไปเนี่ย
ก็เป็นแค่พวกพระเครื่องที่พระหลายหลายวัดเอามาให้เท่านั้นเองครับอืมเอาเป็นว่าไม่เจอนะ
เครื่องรางของขลังใดใดไม่เห็นยังไม่เห็นในที่พักที่เราเข้าไปดูนะ

แล้วพระสมบัติท่านก็เนี่ยอยากดูตรงไหนอะไรก็เอา ท่านก็พาไปดู
ทีนี้ก่อนเข้าพรรษาเนี่ยที่มีชาวบ้านบอกว่า
ก่อนวันเข้าพรรษาเห็นพระสมบัติเนี่ย
สั่งบอกให้ลุงพลเนี่ยไปหาหน่อย นี่ฮะ ตรงนี้มันยังไงนะ
แล้วมันจะเขาอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วก็ไม่ได้แปลกใช่ไหม

ค่ะซึ่งเราก็ไปหาป้าแตนด้วยนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าพระสมบัติบอกป้าแตนให้ไปบอกลุงพลว่าให้มาหาด้วย

บอกเออเราเลยไปหาป้าแตนบอกป้าแตนป้าแตน
ก่อนวันเข้าพรรษาเนี่ยพระสมบัติสั่งป้าแตนให้บอกลุงพลให้ขึ้นไปหาจริงหรือเปล่า

แตนบอกจริงพระท่านบอกจริง

แต่ป้าไม่ได้บอกนะป้าไม่ได้บอกลุงพล

ลืมว่าพระสมบัติเรียกลุงพลไปหา

แต่ถามว่าการที่พระสมบัติเรียกให้ลุงพลไปหา

ลุงพลแกก็ค่อนข้างสนิทกับพระสมบัติอยู่แล้วนะ
ก็ไปช่วยกิจนิมนต์ต่างไปรับไปส่ง

คือป้าแตนเนี่ยบอกลักษณะนิสัยของพระสมบัติให้ทีมข่าวเราฟังนะคะว่า
พระสมบัติเนี่ยท่านชอบปลูกผัก
แล้วก็ชอบให้ชาวบ้านเก็บเอาไปขายเอาไปกิน
ส่วนใครอยากทำบุญถวายวัดก็แล้วแต่ศรัทธาเลย

เนี่ยค่ะแปลงที่เห็นเนี่ยแปลงผักของพระสมบัตินะคะ

คือท่านชอบปลูกแล้วก็แจกจ่ายชาวบ้านอะ

ใครจะเอาไปขายก็เอาไปใครจะเอาไปกินก็เอาไป
หรือใครอยากทำบุญถวายวัดก็แล้วแต่เลย
และที่ผ่านมาก็คอยสอนชาวบ้าน
สอนว่าเออมันไม่ใช่แค่ปลูกมันกันอย่างเดียวนะ

ไปขายได้แล้วก็เอาไปทำกินได้อีกไม่ต้องไปซื้อ
ก็คือเรียกว่าพยายามจะอธิบายว่า

เป็นพระนักพัฒนาใช่ไหมลุงพลเองเขาก็เป็น
ปราศชาวบ้านทางด้านการเกษตรอยู่ในพื้นที่

อย่าไปมองว่าชื่นชอบวิชาอาคม
แล้วก็เนี่ยลุงพลก็มาคุยด้วยอะไรด้วย

ไม่ใช่ฟังป้าแตนหน่อยค่ะ
ปลูกผักปลูกอะไรแล้วทีนี้ก็คือทานด้วย
ทานแบบว่าใครมาก็อยากเอาอะไรก็เก็บมาเลยนะอะไรอย่างนี้
ถ้าเหลือนั่นก็คือชาวบ้านก็จะไปประมาณว่าไปเก็บมาขาย
แต่คนชอบตรงนี้ตรงที่ว่าท่านคล้ายกับใจเมตตา
คือแบบว่าถ้าภาษาบ้านเราก็ไม่คิดถี่ขี้เหนียว
ทุกพระที่ที่เขามาขอความช่วยเหลือน่ะตะพลไปตลอด
ใช่ถ้าว่างมาถึงก็ช่วย
แกไม่มีแล้วก็ไม่เคยดูดวงด้วยนะ
เท่าที่ป้ารู้แกไม่เคยดูดวงด้วย
เท่าที่ป้ารู้คือปลูกผักปลูกต้นไม้นี่แหละ
ถ้าพระโอมว่างน่ะเขาไปเล่นน้ำไม่เด้อ
ประมาณนี้แหละนะในเรื่องราวลักษณะอย่างนี้ที่แกพูดน่ะ
ป้าจำไม่ได้แต่ป้าน่ะลืมบอก
ป้าแตนแล้วผมก็นึกถึงลุงพล
สาวหนุ่มเนี่ยหล่อสวยกันทั้งคู่

เพราะว่าคืออย่างนี้ฮะมีชาวบ้านบอกเราว่า
ถ้าจะดูจากช่วงเวลาตามข้อสงสัยที่มีไปยังลุงพลนะ ค่ะ
จะมีทั้งช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
ช่วงเช้าคือช่วงที่ว่าไปสวนยงสวนยางเสร็จไปรับพระอะไรพวกนี้
มันมีช่วงเวลาที่หายไปสักสามสิบนาทีสี่สิบนาที
ช่วงบ่ายนะที่ไปตามหาน้องชมพู่เนี่ย
มันมีช่องโหวอะไรตรงไหนไหม

ค่ะ ช่วงเช้าพาหลานไป
ช่วงบ่ายพาขึ้นไปทิ้งบนภูเหล็กไฟอะไรอย่างนี้

ซึ่งลุงพลเขายืนยันว่าเขาไม่มีทางแน่นอน
ทีนี้ครับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้ไปเจอกับชาวบ้านสามคน
ชาวบ้านสามคนนี้เขาบอกว่า
เขาเจอลุงพล ในช่วงสิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงบ่าย
ช่วงที่เขาออกตามหาน้องชมพู่กัน

เฮ้ยถ้าเขาหากันเนี่ยเขาหากันเป็นกลุ่ม

ตะโกนชมพู่ชมพู่ชมพู่

ก็อาจจะไม่ต้องรอทีมไม่ต้องรอใคร
ใจมันไปแล้วก็ตามหาเองก่อนเลย

พ่อน้องชมพู่ไม่น่าสงสัยเหรอ เออ

แม่น้องชมพู่เดินหาอยู่กับเขานี่แหละ
เดินหาลูกสาวอยู่กับ อยู่กับเขา อยู่ด้วยกัน

ว่าชื่อป้าส้มก็แล้วกัน ป้าส้มเนี่ยบอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมช่วงที่ตามหาน้องชมพู่เนี่ยเดินอยู่กับแม่น้องชมพู่ด้วย
แล้วก็เห็นแม่น้องชมพู่เดินไปทางทางลงจากเขา ตอนนั้นกะว่าสักประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะ
แล้วก็หันไปเห็นลุงพลเดินอยู่คนเดียวแต่ทีแรกก็ไม่มั่นใจว่าใช่ลุงพลหรือเปล่านะ
แต่ก็ดูอีกทีก็ใช่แล้วล่ะแต่ทีนี้ที่เดินอยู่คนเดียวเนี่ย
คือไม่แน่ใจว่าเป็นเดินขึ้นหรือว่าเดินลงจากเขา ก็ตะโกนเรียก
ลุงพลก็หันหน้ามามองตอนนั้นเห็นสีหน้าลุงพลคือค่อนข้างเครียด
แล้วก็เดินมาทางเธอนะแต่ไม่ได้พูดหรือทักอะไรด้วย
เดินมาแล้วก็ เดินหัน หน้ากลับไปแล้วก็เดินไป ทำเหมือนกับเธอเนี่ยไม่มีตัวตน
แต่ก็คิดในแง่ดีนะว่าตอนนั้นลุงพลอาจจะเครียดที่ยังหาหลานสาวไม่เจอ
แต่อีกใจหนึ่งก็แปลกเออปกติแกเป็นคนทักทายคนนะ
เป็นคนพูดจาทักทายอัธยาศัยอะไรพวกนี้ดี เดี๋ยวลองฟังนะฮะ เห็นแน่นอนใช่ไหม เฮ้เดี๋ยวแกก็ยืนแกออกมานิดนึง ออกมาอีกมานี่มานี่ ออกมาอีกออกมาอีก ตรงเมื่อกี้เนี่ย จากราวๆแถว
นี่แหละนี่แถวร่องแถวอะไรนี่แหละที่พี่ยืนอะ แล้วลุงพลเขาก้มหน้าอย่างนี้เนอะ ไม่รู้ว่าก้มไม่
ก้มอาจจะยืนอยู่ไหม แล้วทีนี้พี่ก็เรียกแกก็เดินลงมา แกเดินลงมาขนาดไหนอะ ลงมาหาพี่พี่ ลงมาหาพี่ ลงมา อืม จนถึงตอนตรงไหน ลงมาน่ะ พี่ไม่แน่ใจไปถึงตรงไหนแล้วแกก็
มีผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราอีกคนนึงนะครับ
สมมุติว่าชื่อป้าแดงก็แล้วกันนะ บอกว่าที่เดิน
ค้นหาน้องชมพู่วันนั้นเนี่ยสิบเอ็ดพฤ
ภาคมช่วงบ่ายเนี่ยเดินกันแบบเรียงหน้ากระดาน
เธอก็เห็นลุงพลเหมือนกันนะเห็นเวลาไล่เลี่ยกันนี่แหละ
ก็สังเกตสีหน้าลุงพลชัดเจนว่าตอนนั้นลุงพลเนี่ยนะ
พอเจอหน้าชาวบ้านกลุ่มของพวกเธอเนี่ยที่เดินตามหาเนี่ย
มีแม่น้องชมพู่ด้วยแต่ว่าแม่น้องชมพู่ก็เดินฉีกไปอีกทางหนึ่งก่อน
ลุงพล พอเจอเนี่ยสีหน้าเหมือนแบบตกใจ ตกใจแบบแปลก
แล้วก็หันหน้ามามองที่พวกเธอด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
ไม่ได้ตอบไม่ได้คุยอะไรกันแล้วก็แยกจากกันไป
ซึ่งพยานคนนี้บอกกับเราว่าก็แปลกใจว่าทำไม ถึงเจอลุงพลแถวนั้น
แล้วก็อยู่คนเดียวไม่ได้หาร่วมกับใคร
กับชาวบ้านกลุ่มอื่นที่เขาหากันเป็นกลุ่ม
แล้วก็ช่วยกันตะโกนเรียงหน้ากระดานเพื่อหาน้องชมพู่

คือตอนนั้นได้มีการพูดคุยอะไรกันบ้าง

เจ๊คนนั้นคุยถาม
แต่เขาก็ตอบไหม

แต่เขาหันขึ้นมามองนะ
แต่เขาไม่แต่เขาไม่พูดอะไร

เขาก็เคร่งเครียด
หน้านิ้วคิ้วคิ้วขมวด
แต่ก็เป็นแค่ข้อสังเกตของชาวบ้าน

ที่ให้ข้อมูลกับเราก็ไม่ได้หมายความว่า
มันจะเป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่าลุงพลเขาผิดเขาทำนะ

การที่เขาเดินหาคนเดียวก็เพราะว่าเขาอาจจะ
แยกฉีกมาหาจากกลุ่มอื่นดีกว่า
จะได้ไม่ไปซ้ำกัน
กระจายกันหากระจายพื้นที่กันหาก็ดีที่สุด

เคร่งเครียดของคนที่หาเวลานั้นทั้งเหนื่อยทั้งหาไม่เจอ

เพราะเขาบอกว่าประมาณบ่ายสามบ่ายสี่

แต่เจอหลังจากที่แม่น้องชมพู่เนี่ย
แยกไป แยกจากกลุ่มของพวกเธอไป ค่ะ อ่า

เป็นข้อมูลบันทึกประวัติ

หาแถวตีนเขาภูเหล็กไฟเนี่ย
ก็เพราะว่าสิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีเนี่ย

ให้รีบกลับลงมาที่บ้าน

ถ้าเรายึดเวลาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะฮะ

บันทึกประวัติการใช้โทรศัพท์มือถือ

โอ้โห ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ไม่เคยลบประวัติข้อมูลอะไร

สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีเนี่ย

บอกว่าแม่น้องชมพู่เดินลงจากเขาไปเนี่ย
สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาที

อีกสักยี่สิบนาทีเขาเจอลุงพล

บวกสิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาที

ก็คือเจอลุงพลประมาณสิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที

ก็เท่ากับว่าในมุมนึงเนี่ย
ก็มีพยานสามคนที่เขายืนยันได้ว่า

อันนี้เป็นคำตอบได้ค่ะใช่ไหมเพราะมีชาวบ้านเห็นไงใช่แต่
แต่จะเห็นด้วยลักษณะท่าทางอากับกิริยาอาการอยู่กับใครอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะมันก็ถือว่าเป็นคำถามคำตอบ
ในทีได้ระหว่างกัน ใช่ไหมแม่น้องชมพู่ก็สงสัยว่า ใช่ค่ะ
บ่ายวันนั้นน่ะ บ่ายสองถึงบ่ายสี่ลุงพลหายไปไหน
จากช่วงเช้ายังเคลียร์แม่ไม่ได้เนี่ยช่วงบ่ายหายไปไหน
นี่ไงพยานสามคนเขาบอกไงหลังจากแม่น้องชมพู่ลงไป
เพราะว่าพ่อโทรมาตามบอกว่าตำรวจมาที่บ้าน ก็ลุงพลนี่ไง
เขาเดินหาของเขาอยู่คนเดียว เขาเดินหาน้องอยู่บนภูเหล็กไฟ
อ่าแต่ทำไมหน้าเคร่งเครียดหาคนเดียวอันนี้ลุงพลอาจจะต้อง
ไปตอบอีกทีนึงถ้าเกิดคนเขาสงสัยจริงจริง แต่ ก็อย่างที่เราบอกอะใช่ไหมค่ะ แต่ก็
มันเป็นเรื่องปกตินะถ้าเกิดสมมุติคนในครอบครัวเราหายอะ
คงไม่มีใครเดินหาไปยิ้มไป คิดแบบไม่ทีมใครเลยนะ
ไม่ทีมลุงพลไม่ทีมแม่ไม่ทีมใครทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องที่
มันก็เป็นคำตอบในตัวเองได้นะ ถ้าถ้าเขาไปกันเป็นกลุ่ม ค่ะ
ผมขอหาคนเดียวจะได้ไม่ซ้ำกัน ไม่ซ้ำจุดกันหน้าเคร่งเครียดก็ ใช่
มันก็ต้องเคร่งเครียด ใช่ไหม แต่มันจะนำไปสู่หรือมีพิรุธเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า ใช่ค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวตำรวจเขาให้คำตอบเอง ครับ เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
แล้วระหว่างที่คุณนฤทธิบุญนิ่มกับชาวบ้านสามคนที่
เขาพาเราไปดูช่วงเวลาที่เจอลุงพลแล้วก็แยกตัวจากแม่น้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟ
เอ็ดพฤษภาคมเนี่ยนะฮะปรากฏว่านี่ฮะ คุณนฤทธิ์นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ไปเจอผ้าชิ้นนี้ฮะเป็นผ้าชิ้นสีม่วงนะครับ
ลักษณะคล้ายถูกเผาอยู่บนแท่นหินตรงนี้นะ
ที่เป็นแนวของร่องน้ำใกล้กับจอมปลวกขนาดใหญ่
ชาวบ้านสามคนที่มากับเราวันนี้บอกว่าช่วงที่หาน้องชมพู่เดินผ่านเส้นทางนี้
แต่ไม่เห็นผ้าชิ้นนี้นะครับ อ่าเราก็เลยไม่รู้ว่า
มันมันอยู่ก่อนหรืออยู่หลังหรืออะไรยังไงแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมผ้าสีม่วงชิ้นนี้
มาอยู่บนภูเขามาหยุดจุดนี้ได้เพราะจุดจุดนี้ไม่ค่อยมีชาวบ้านเดินมาบ่อยนัก
แล้วผ้าชิ้นนี้ทำไมต้องถูกเผา จากการดูด้วยตาเปล่าเนี่ย
คาดว่าต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าผ้าเนี่ย
มันเกาะแบบว่าติดติดแน่นกับหินแล้วนะต้องผ่านแดดผ่านฝนมาบ้างแล้ว
แบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ แต่มันก็ยืนยันไม่ได้
ว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่านี่ฮะ
เอาเป็นว่าไหนไหนก็เจอแล้ว เดี๋ยวคุณนฤทธิบุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเราแล้วก็ชาวบ้านที่มาเจอพร้อมกันเนี่ย
จะแจ้งเพิ่มเติมให้กับเจ้าหน้าที่เขาไปก็แล้วกัน
เผื่อเจ้าหน้าที่เขาจะมาดูเพิ่มเติมว่าเออมันจะเป็นหลักถงหลักฐานเกี่ยวข้องอะไรกับคดีน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร อืม
นี่นะฮะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูเรื่องของไทม์ไลน์ช่วงเวลาการเสียชีวิตน้องชมพู่กันหน่อย

ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์เนี่ย
เขาออกมาระบุในเรื่องของที่ว่าเจอหนอนแมลงวันในศพน้องชมพู่ที่มันช้อนชัยร่างของน้องเนี่ย
อันนี้มันเป็นตัวบ่งชี้สามารถนับย้อนไปได้ว่าน้องน่าจะเสียชีวิตในช่วงเวลาวันไหน
ก็อย่างที่คุณหมอพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่เราเคยนำเสนอไปค่ะว่าน้องน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสองวันค่ะ
อันนี้เป็นการอ้างอิงแล้วก็เปรียบเทียบกับวงจรชีวิตแมลงวันเลยนะคะ
นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องหนอนแมลงวันในศพของน้องชมพู่นะคะ
โดยบอกว่า หนอนที่เห็นชายอยู่ตามศพของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เกิดจากที่แมลงวันเข้าไปวางไข่ตามจุดเปิดของร่างกายเช่นปากจมูกรูหู
แล้วก็ตามจุดที่มีบาดแผลเปิดกรณีคนที่ถูกทำร้ายแบบถูกแทงถูกยิงอะไรแบบนี้
เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมันเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมจะวางไข่
แต่กรณีศพน้องชมพู่จะเห็นว่าหนอนเนี่ยไปเกาะกลุ่มอยู่ที่ปากเป็นจำนวนมาก
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่พบเห็นได้หลังจากที่มีคนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งหนอนพวกนี้แหละจะเป็นตัวบอกระยะเวลาการเสียชีวิตของผู้ตายได้
โดยปกติแล้วหลังจากที่คนเสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ
แมลงวันจะมาวางไข่ใช้เวลามากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือมากกว่า หนึ่ง วัน
เสร็จแล้วมันก็จะฟักออกมาเป็นตัวหนอนซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน ครับ
ซึ่งนักกีตวิทยาเนี่ยจะใช้วิธีจับตัวหนอนมาวัดขนาดเลยค่ะ
วัดขนาดเพื่อเปรียบเทียบว่าไซส์หนอนประมาณนี้ใช้ระยะฟักตัวกี่ชั่วโมงหรือกี่วันแล้ว
ซึ่งขนาดหนอนนี่แหละที่จะเป็นหลักฐานสำคัญในการบ่งบอกระยะเวลา
ใกล้เคียงกับเวลาที่ศพเสียชีวิตมากที่สุดค่ะ
ในตัวหนอนเองเนี่ยก็จะมาช่วยบอกนะครับในเรื่องของระยะเวลาการเสียชีวิตได้
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพอหลังจากเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ถ้าหนอนเนี่ยแมลงวันนะครับก็จะมาวางไข่
วางไข่แล้วกว่าจะกลายเป็นตัวหนอนก็ต้องใช้ระยะเวลา
โดยส่วนใหญ่ก็จะมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ก็จะเริ่มมีการกลายเป็นตัวหนอน
แมลงวันเนี่ยจะไปวางไข่ในส่วนที่ร่างกายเปิดนะเป็นรูเปิดอย่างเช่นปาก ตาหูจมูกนะครับ
หรืออาจจะมีบาดแผลเปิดตรงไหนเนี่ยหนอนก็จะไปวางไข่
ตรงที่หน้าท้องเนี่ยมันไม่มีนะฮะบาดแผลอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
อนก็จะไม่ไปวางไข่ก็จะไม่มีร่องรอยให้เห็นว่ามีหนอนบริเวณหน้าท้องครับ
ส่วนสภาพศพของน้องชมพู่ถ้าดูจากภาพเนี่ยก็คุณหมอบอกว่าก็จะเห็นเป็นตัวหนอนแล้วค่ะ
น่าจะเสียชีวิตประมาณสองวันแต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะสามวันเหมือนกัน
ก็อย่างที่บอกต้องนำตัวหนอนมาวัดขนาดแล้วก็เทียบกับวงจรการเติบโตของหนอนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านกีตะวิทยาทำได้แน่นอน

มันต้องวัดไซส์ขนาดของตัวตัวหนอนนะครับ
มาเปรียบเทียบว่าโดยปกติแล้วหนอนแมลงวันชนิดนี้นะครับ

มันจะมีระยะเวลากว่าจะมาได้ขนาดนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
ซึ่งก็ทางผู้เชี่ยวชาญก็สามารถทำได้ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องข้อมูลการผ่าชนะสูตรศพ
แล้วก็หลักฐานภาพถ่ายศพน้องชมพู่นะคะ
ระบุเอาไว้บอกว่าใบหน้าเนี่ยเป็นส่วนที่เน่าเปื่อยมากที่สุดในร่างกาย
สีผิวเปลี่ยนสีแล้วเป็นรอยเขียวคล้ำดำ

แต่คล้ำไปหมดทั้งจมูกใบหน้าเป็นวงรอบ
ซึ่งก็ต้องไปดูลักษณะสถานที่เกิดเหตุอีกแล้วค่ะว่า
อุณหภูมิมันสูงมากน้อยอย่างไร
เพราะว่ามันก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องของการเน่าเปื่อยของศพเช่นเดียวกัน
คือถ้าอุณหภูมิสูงมากเนี่ยมันก็เป็นตัวเร่งในการที่ทำให้ศพเน่าเปื่อยเร็วขึ้น
ตามปัจจัยแล้วเนี่ยนะคะนอกจากเรื่องอุณหภูมิแล้วเนี่ย
สิ่งที่ส่งผลเกี่ยวกับการเน่าของศพก็คือเรื่องแสงด้วยค่ะ
ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายโดนแสงแดดก็อาจจะเป็นการเร่งการเน่าให้เร็วขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน
แต่กรณีศพของน้องชมพู่เนี่ยถ้าดูจากภาพศพแล้วนะคะ
มีความเป็นไปได้ว่าบริเวณใบหน้าของน้องน่าจะโดนแสงแดดมากที่สุด
ก็เลยค่อนข้างเป็นสีดำคล้ำมากกว่าที่อื่นแล้วก็เริ่มกระจายเป็นวงรอบค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับถ้า เราจะลองตั้งสมมุติฐานนะ
ถ้าน้องชมพู่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันนั้นถ้าจะเดินออกไปเอง
จากบ้านที่หายไปนะแล้วไปขึ้นภูเหล็กไฟหรือว่าจะเดินตามใครอะไรยังไงไปก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะเป็นยังไงได้บ้างค่ะวันนี้ที่คุณระวิการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปเจอป้าแตนป้าแตนภรรยาของลุงพลแล้วก็เมื่อสักครู่นี้คุยกันไปแล้ว
เรื่องลุงพลกับพระสมบัติใช่ไหม ป้าแตนก็เลยเล่าให้ฟังเพิ่ม
คุณระวีการก็ถามเพิ่มว่าเออน้องชมพู่เองเนี่ยปกติแล้วเด็กสามขวบเนี่ย
เด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ยแต่เขาสนิทเขาไว้ใจใครเขาไปไหนมาไหน
อะไรยังไงเป็นพิเศษไหมนะไปกับใครแถวระแวกบ้านบ้างหรือเปล่า
เผื่อจะมีใครมาพาเด็กไปหรือเดินตามใครไป ป้าแตนบอกว่า ค่ะ
เอาจริงเนี่ยน้องชมพู่หลานสาวเนี่ยถ้าไปก็ไปกับญาติพี่น้องด้วยกันอะ
เพราะว่าชมพู่เนี่ยก็เปรียบไปก็เหมือนกับตุ๊กตาที่เป็นที่รักของคนในบ้านอะค่ะ
เป็นหลานสาวคนเล็กอะเล็กสุดอะสามขวบอะ วัยกำลังน่าเอ็นดูอะ
เอาก็สดิ้งพี่สาวนี่สิบสาม ลูกป้าแตนสองคนนี้ก็โอ้โหสิบกว่าแล้ว ใช่ค่ะ
อืมเป็นวัยรุ่นกันหมดแล้ว ผู้ชายเนี่ยใช่ไหมอ่าชมพู่นี่เขาโอ้โหสามขวบมานี่เหมือนแบบ
ตัวเล็กน่ารัก เหมือนตุ๊กตาของบ้านอะเนี่ย ป้าแตนบอกนะ
แล้วป้าแตนบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยน้าตายน้าเสริมเนี่ยเขาเป็นบ้านหลังแรกที่มีรถกระบะ
หลานก็ไปนั่งรถนะน้าตายน้าเสริมก็จะพาเที่ยวไปนู่นไปนี่
จนช่วงระยะหลังลุงพลป้าแตนเองก็มีรถ น้องชมพู่ก็จะมานั่งรถของลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมากขึ้นนะฮะ
หลังน้องชมพู่หายไปนะครับทุกผู้ชมครับป้าแตนบอกว่าวันที่สิบสองพฤษภาคมช่วงเช้า
ลุงพลก็พยายามหาหลาน โดยหารือกับป้าแตนให้ไปบอกแม่ชมพู่ว่าจะไปหาหมอธรรม
แตนก็ไปขออนุญาตแม่น้องชมพู่แล้วก็ขับรถไปรับหมอธรรมมา
ก็หมอธรรมกับป้าแตนเนี่ยต้องมาจากร้อยเอ็ดนะฮะกลับมาถึงบ้านก็ตอนเที่ยงนะครับ
แล้วลุงพลก็ขึ้นเขาไปกับลุงค่าย ตอนประมาณห้าโมงเย็นตามนิมิตของหมอธรรมที่บอกว่าน้องอยู่บนลานหินหลังภูเหล็กไฟ
ก่อนจะไปขึ้นเขากับลุงค่ายตอนประมาณห้าโมงเย็นหลังไปหาหมอธรรมและหมอธรรมนิมิตเห็นว่ามีเจ้าที่เจ้าทาง
พาไปอยู่บนลานหินหลังภูเหล็กไฟนะฮะซึ่งผู้สื่อข่าวก็ไปถามลุงค่ายว่าเออวันนั้นไปจริงไหม
ค่ายก็ยืนยันว่าขึ้นไปตามหาน้องชมพู่จริงนะไปกับลุงพลจริงนะไปช่วงสักค่ำๆและสิบสองพฤษภาคม
เพราะว่ายายสมควรยายของน้องชมพู่เนี่ยบอกว่าหมอธรรมทำนายว่าน้องอยู่บนลานหิน
ก็พากันไปดูตามคำทำนายของหมอธรรม แต่ลุงค่ายบอกไปแล้วไม่เจอนะฮะ
ไม่เจออะไรผิดปกติ ก็กลับลงมาสักประมาณ

น้องหมดแล้วเขาจะแอบไปที่หลังไม่รู้
เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ผมเข้าป่าไปแล้วใช่ไหม
เขาจะไปที่หลังเราเนี่ยไม่รู้ ค่ะ
ลุงพลก็อยากไปนั่นแหละไปหานั่นแหละตามปกติก็
เขาบอกเราก็ต้องไปใช่ไหมเพราะว่าพยายามพยายามให้เจอน้องเร็วที่สุดในความคิด
หมอเขาว่าตรงนั้นตรงนี้เราก็ไปพอไปได้ไป
แต่มันไม่ใช่ว่าชุดผมคนเดียวนะขึ้นก็สวนลงสวนขึ้นสวนลง
ที่พวกผมขึ้นไปครับ ที่เขาขึ้นไปก่อนพวกผมนี่ มันจะลงมาประมาณนี้แหละ ห้าโมงเย็นนี่แหละ
กลับมาก็ไปวัดถ้ำแกรบทิพย์อยู่ที่สกลนครไปกับลุงวี
เราก็ไปหาลุงวีนะฮะ ลุงวีเนี่ยบอกว่าวันที่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
เดินทางไปกับลุงพลจริงนะ หลัง ที่ไปตามหาน้องชมพู่ระแวกบ้านน้องในวันนั้นน่ะนะ
แล้วแม่น้องชมพู่เนี่ยบอกว่าให้พาลุงพลไปนิมนต์หลวงพ่อนินที่วัดแกรบทิพย์
ให้ไปช่วยดูดวงว่าน้องชมพู่เนี่ยอยู่ที่ไหนเขากับลุงพลก็เดินทางไปที่วัด
ก็ไปเจอหลวงพ่อนินแต่ท่านไม่ว่างนะก็ที่จะดูดวงให้น้องชมพู่ตอนนั้นนะฮะ
เท่าที่จำได้หลวงพ่อนินเนี่ยท่านก็ ดูให้เลยนะฮะแม้ว่าช่วงหลังที่ท่านจะนิมนต์มาที่นี่เลย
ท่านไม่ว่างเนี่ยท่านก็ดูให้ตรงนั้นเลย ซึ่งลุงวีเนี่ยบอกว่าเท่าที่จำได้หลวงพ่อนินเนี่ยบอกว่ามีผู้หญิงชุดขาวผมยาว
อุ้มน้องชมพู่ขึ้นไปแต่ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงชุดขาวคนนี้คือใคร
หลังจากนั้นก็พากันเดินทางกลับมาถึงประมาณบ่ายสามโมง โดยลุงพลได้จอดรถปากซอยบ้านน้องชมพู่
เพราะลุงพลเนี่ยต้องเอารถไปเก็บก็ให้ลุงวีเนี่ยเอาเรื่องที่ได้รับรู้จากทางหลวงพ่อนินที่ดูดวงให้เนี่ย
ไปบอกกับแม่น้องชมพู่ที่บ้านลุงวีบอกว่าก็อยู่ที่บ้านน้องชมพู่สักสามสิบนาที
แล้วก็เห็นลุงพลเดินขึ้นมาในซอยบ้านน้องชมพู่ จากนั้นประมาณห้านาทีลุงวีก็กลับบ้าน
แล้วก็มารู้ข่าวตอนทุ่มกว่าว่าเจอน้องชมพู่แล้วแต่ว่าน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ลุงวีก็ ขึ้นเขาไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับชุดพิสูจน์หลักฐาน
ขึ้นไปเป็นชุดที่สามแล้วเป็นชุดเป็นกลุ่มคนที่สามแล้วในชุดที่ขึ้นขึ้นไปกัน
ไปถึงก็ไปเห็นนายโชธช่วงแล้วก็เห็นน้าเสริมนะน้าเขยน้องชมพู่แล้วนายเจริญเพื่อนของพ่อน้องชมพู่อยู่บนนั้น
ครับโทรหาโทรหาแล้วว่าให้พาลุงพลไปวัดถ้ำแกบนะครับไปนิมนต์พระ เลยก็ เลยชวนกันมานะครับ คุณระวีการก็พยายามที่จะไล่แกะรอย
ตามเส้นทางนะครับก็ไปหาหลวงพ่อนินเออวันนั้นลุงพลเข้ามาจริงไหมมาให้ช่วยดูอะไรยังไงบ้าง
หลวงพ่อเนี่ยยืนยันว่าลุงพลมาจริงนะครับมากับลุงวีมานิมนต์จะให้ไปที่บ้านกกอก
ช่วงเวลาประมาณก่อนเที่ยงก่อนฉันเพลงบอกว่าจะนิมนต์ให้ไปดูดวงที่บ้านน้องชมพู่
ว่าน้องชมพู่เนี่ยหายไปไหนหลวงพ่อตอนนั้นบอกไปไม่ได้นะเพราะว่ามีกิจนิมนต์อย่างอื่นแล้วไม่ว่าง
ก็เลยบอกให้ลุงพลเนี่ยจุดทูบแล้วกันเดี๋ยวจะนิมิตดูให้ดูดวงให้น้องชมพู่ว่าอยู่ที่ไหน
เพราะว่าตอนนั้นทุกคนก็กังวลใจว่าจะมีคนร้ายลักพาตัวน้องชมพู่ไปหรือเปล่า
แล้วน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่ไหมหลวงพ่อนินท่านบอกว่าทันทีที่ดูนะฮะ
ภาพในนิมิตเนี่ยเห็นเป็นคนลักษณะคนโบราณนะเหมือนกับเป็นชีปะขาวแก่ผมยาว
พาน้องชมพู่ขึ้นไป นะขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟที่เขา แต่ไม่ได้อุ้มนะ
ลักษณะเหมือนกับดนจิตดนใจแล้วให้เด็กเนี่ยเดินตามขึ้นไป
สักพักจากร่างชีปะขาวก็แปลเปลี่ยนเป็นร่างเทพบุตร
แต่ณเวลานั้นน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่หมดอายุไข
เพราะปกติหากคนที่เสียชีวิตหลวงพ่อจะสัมผัสได้ ว่าจะมีลักษณะกลิ่นเหม็นมากับตัวของญาติที่มาหาด้วย
แต่ตอนนั้นที่ลุงพลมาหาเนี่ยไม่มีกลิ่นลักษณะกลิ่นเหม็นเหมือนกับศพอะไรอย่างนี้มาด้วย
หลวงพ่อนินก็เลยบอกกับลุงพลว่าให้รีบขึ้นไปนะที่บนเขาเนี่ยบนภูเหล็กไฟเนี่ยที่เนินดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เนินหินอย่างนี้ไม่งั้นน้องชมพู่อาจจะเสียชีวิต
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลหลวงพ่อนินบอกว่ามันก็เป็นเพราะเวรกรรมด้วยนะเวรกรรมของเด็กที่เคยมีไว้ ในชาติที่แล้ว
เราก็ถามว่าเอาแล้วชาติที่แล้วเนี่ยน้องไปทำอะไรไว้ขนาดนั้นน่ะแล้วทำอะไรกับใครไว้
เทพบุตรคนนี้เขาเป็นใครอะไรยังไงหรือว่าชีปะขาวคนนี้เป็นใคร
พ่อนินบอกว่าที่นิมิตเห็นนะครับก็คือน้องชมพู่ชาติที่แล้วเคยเป็นชาวนาชื่อนางมะลิ
แล้วก็เคยไปทุบตีทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางก้อน หลังจากมีปัญหาทะเลาะกันอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
แต่ก่อนน้องน้องชมพู่นี่เคยเคยทำกับเขาแต่ก่อนหมายถึงว่าเคยทุบตีเขามาแต่ก่อนโน่น
ถ้าถ้ามองในยุคหนึ่งหลวงพ่อนั่งดูเคยเห็นภาพเห็นภาพนิมิตขึ้นมาอยู่ บอกว่าเคยทำเคยทุบเคยตีกับเขาบันเขาก็มาเอาคืนมา
รรมเก่าตัวนี้เออสมัยเกิดถ้าถ้าหลวงพ่อเปรียบเทียบว่าสมัยยุคกรุงศรีอยุธยาโน่นแหละสมัยโน้นมัน
เคยเป็นชาวนานแต่ไปทุบตีเขาเออชื่อนางมะลิหรืออะไรนี่แหละลักษณะหนึ่ง
น้องชมพู่เนี่ยชื่อนางมะลิแต่ไปทุบตีกับนางก้อน
ทุบตีนางก้อนแต่เขาก็มาเอาคืนมัน
แต่ถ้าถ้ามองแง่หนึ่งก็คือนางก้อนกับนางมะลินี่แหละ
บัดนี้ก็แย่งแย่งสามีกันพอแย่งสามีกันบัดนี้
ผลสุดท้ายก็เลยมามาเกิดมาเกิดใหม่อีกไปตีเขาตาย
เจ้าของมันก็ถือเขาเขาแก้คืนมัน
ถึงไม่ถือกับตีตายก็มีมีเหตุตอนนี้เขามาเอาคืนเลย

คุณผู้ชมคะสำหรับคดีเรื่องของน้องชมพู่ หกสิบสอง วันแล้ว

ไม่รู้ว่าใครทำอะไรน้องไม่รู้ว่าน้องเสียชีวิตยังไง
แล้วยังไม่รู้ว่าคนร้ายมีอยู่จริงหรือเปล่าด้วย
แต่ณตอนนี้ชาวบ้านกกอกบางคนสงสัยลุงพล
ญาติของลุงพลเองก็คือแม่ของน้องชมพู่สงสัยลุงพล
ลองไปดูฝั่งญาติฝั่งคนที่เขาเห็นลุงพลกันมาตั้งแต่เด็ก
ดูกันมาแต่อ้อนแต่ออกบ้างไหมคะว่า
เขามองยังไงกับเรื่องนี้เขาคิดว่าลุงพลเนี่ยน่าจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้หรือเปล่า
ทีมข่าวเรานะคะเดินทางไปที่บ้านท่าเยี่ยมที่ตำบลหนองแวงใต้
อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
ที่นี่คือบ้านเกิดของลุงพลนะคะ
ถ้าจำได้เมื่อวานนี้เนี่ยครอบครัวญาติญาติพ่อแม่ลุงพลเนี่ย
เดินทางไปเยี่ยมลุงพลที่หมู่บ้านกอกไปให้กำลังใจแล้ว
วันนี้เราก็เลยเดินทางมาถึงบ้านเกิดของลุงพลบ้าง
ไปเจอนางแก้วชัยพรมค่ะป้าของลุงพลวัยหกสิบเก้าปี
ป้าบอกว่าป้าไม่เชื่อหรอกว่าลุงพลจะเป็นคนร้ายในคดีนี้
เพราะตั้งแต่เห็นกันมาเนี่ยลุงพลไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงอะไรเลย
เองก็ดูข่าวอยู่ตลอดนะก็ทำได้แค่ส่งกำลังใจให้กับหลานชาย
ดูข่าวบางทีเนี่ยสงสารหลานจนน้ำตาซึมเลยค่ะ
ที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ร้ายแบบนี้
ฝั่งนายคำดีชัยพรมลุงของลุงพลเองก็พูดเหมือนกันนะคะว่า
เห็นลุงพลมาตั้งแต่เด็กจนเข้าสู่วัยรุ่น
ลุงพลเป็นคนดีแล้วก็ไม่ใช่เด็กเกเรด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องเป็นคนร้ายหรือเปล่าต้องสงสัยหรือเปล่า
ส่วนตัวลุงเองลุงบอกว่าลุงพลไม่น่าจะเป็นคนร้าย
เพราะว่าด้วยนิสัยของหลานคนนี้แล้วเนี่ยรักเด็กมาก
เรื่องจะไปฆ่าลูกฆ่าหลานอะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
เอาเป็นว่าลุงกับป้าเนี่ยขอส่งกำลังใจให้หลานนะ
สู้แล้วก็ให้พ้นจากเคราะหกรรมในครั้งนี้
เชื่อมั่นว่าหลานหรือว่าลุงพลเนี่ยคือผู้บริสุทธิ์ค่ะ สิ่งอย่างเขาก็สะบกสาบานยังทำเบิดแล้ว หมอก็ได้ ผมคิดว่าหลานผมบริสุทธิ์ ครับ ครับ กำลังใจลูกหลานนั่นแหละ ห่วยมือนึงว่า ลดน้ำตาแม่ใหญ่เราอยากออก นั่น ครับ
เขาเว้าหั่นล่ะรถเล่นโอ้ยโอ้ยมันก็สิปานนั่นอยู่บ่ก็ว่าเท่านั้นตัว เว้าผู้เดียว เพชรปานนั่นอยู่บ่เห็นหลวงพ่ออยู่บ่ อืม ครับ อืม

ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเด็ดขาดว่าลุงพลจะเป็นคนร้าย
ถึงลุงพลจะดูมีภาพลักษณ์เป็นคนโพ้งพางเสียงดัง
บ้างแต่ลุงพลไม่เคยเป็นพิษเป็นภัยกับใครมั่นใจว่าลุงพลไม่มีทางเป็นคนร้ายอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนตัวเราก็โอเค เป็นจังไดนิสัยส่วนตัวเพิ่น โอเค ใส่ตัวโตก็ซื่อๆนี่แหละก็คือเว้าโกกคือกันแล้วก็ข่อย ท่านผู้ชมครับวันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีออกมาพูดถึงลุงพลอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
นะฮะหมอปลาเคยลงพื้นที่บ้านกกอกมาแล้วนะหลังจากนั้นก็ยืนยันมาตลอดว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายแน่ ค่ะ
วันนี้หมอปลานะครับยังคงยืนยันคำเดิมครับบอกว่ายังไงก็ขอยืนอยู่ข้างลุงพล
เขยน้องชมพู่ เพราะสัมผัสได้ว่าลุงพลไม่น่าจะเป็นคนที่ทำร้ายใครได้
ทีนี้ที่ลุงพลให้สัมภาษณ์กับสื่อเอาไว้บอกว่าเดี๋ยวถ้าจบคดีของน้องชมพู่เมื่อไหร่นะ
จะขอบวชนะจะบวชให้กับน้องชมพู่หลานสาวพรรษาหนึ่ง
หมอปลาบอกว่าถ้าเกิดบวชพรรษาหนึ่งนี่ก็อันนี้ก็ยังพอโอเคนะ
แต่ถ้าบวชตลอดชีวิตเนี่ยอันนี้ต้องคิดให้ดีให้นึกถึงเมียกับลูกที่ต้องดูแลด้วย
ถ้าบวชตลอดชีวิตมันจะกลายเป็นทิ้งภาระให้กับภรรยาหรือเปล่า
แทนที่บวชจะได้บุญเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้บุญ
ผมจะบอกตรงนี้ก่อนว่า ก่อนที่ผมจะขึ้นไป มุกดาหารเนี่ย
ลุงพลก็โดนกระแสลบอยู่แล้วนะ แล้วพอเราไปสัมผัสกับตัวแก
เราก็ยืนข้างแกเลย นะไม่ใช่ว่าลุงพลมีกระแสแล้วผมมาอยู่ข้างกระแสลุงพล
อันนี้ผมอธิบายก่อนนะว่าถ้าใครดูผมขึ้นไปที่มุกดาหารเนี่ย
ตอนนั้นอะลุงพลโดนเล่นงานเยอะมากนะครับ
เพราะว่าผมคุยกับลุงพลลุงพลบอกว่าผมอยู่ลำบากเหมือนกันหมอ
เพราะบางทีเราไปไหนคนเขาก็ต้องมองดูว่า
เหมือนว่าคิดว่าลุงพลเป็นฆาตกรนะครับ ในช่วงตอนที่ผมยังไม่ขึ้นไป
พอผมขึ้นไปสัมผัสกับตัวแกแล้วนะครับ เราถึงยืนยันได้ว่า
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีพิษมีภัยเลยอาจจะเสียงดังนะ
ถามว่าคนพูดเสียงดัง คือโจรเหรอ คือคนทำร้ายชมพู่เหรอ
และไอ้พูดไอ้พูดเสียงเพราะๆพูดดีๆอะ ทำไม่ได้เหรอ
อันนี้มันไม่ใช่มันจะวัดจากตรงนั้นไม่ได้ นะ
คือเลยผมเรียนว่าตั้งแต่ผมไปสัมผัสตัวแกสัมผัสกับครอบครัวแก
คือก็คือป้าแตนน่ะ ก็รู้แล้วว่า แกไม่ทำหรอก
และแกรักน้องไอ้ผมก็ได้คุยแอบคุยแกนี่แหละ
แกรักชมพู่มาก รักรักเหมือนลูกตัวเองอะ
แล้วถามว่ารักเหมือนลูกตัวเองอะมันมันผิดตรงไหนอะ นะ
แต่ก็ยังว่าฮะเมื่อแกโดนเยอะเราก็ให้กำลังใจแก
แล้วผมก็บอกประกาศตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมไปว่า ผมยืนอยู่ข้างข้างลุงนะ
เพราะลุงผมมั่นใจว่าลุงไม่ผิดร้อยล้านล้านเปอร์เซ็นต์
แต่วันนี้ถ้าเกิดหวยออกที่ลุง ผมพร้อมยื่นมือช่วย
อันนี้นะผมบอกลุงพลว่าลุงพลอย่าเพิ่งตัดสินใจบวชตลอดชีวิตเลย
เพราะลุงพลยังมีป้าแตนนะยังมีลูกอยู่นะที่ลุงพลต้องดูแล
ถ้าลุงพลไปบวชตลอดชีวิตอะ และลุงพลทิ้งความทุกข์ให้กับป้าแตน
กับลูกชายเนี่ยลุงพลก็ไม่ได้กุศลนะ
ผมอยากให้แกคงจะ พูดแบบแกน้อยใจอะผมมากฝ่าในความคิดผมนะครับ
คงจะน้อยใจอะไรหลายๆอย่าง
เหมือนว่าทำอุตส่าห์แบบทุ่มเทกายใจสุดท้าย
มันมีกระแสที่ไม่ดีมาหาตัวแกไง
ผมคิดว่าแกน่าจะพูดด้วยความน้อยใจครับอันเนี้ย
หมอปลานะฮะครับ หลายคนบอกว่าสงสัยแต่ลุงพลอะ
ตัวพ่อตัวแม่น้องชมพู่เองไม่มีจุดน่าสงสัยเลยเหรอ
หลายคนมองว่าเอ๊ะจริงแล้วครอบครัว
ไปมีปัญหากับคนกลุ่มไหนมีปัญหากับคนกลุ่มอื่นเรื่องอื่นอื่น
มีความขัดแย้งกันบ้างหรือเปล่าครับมันอาจจะเป็นกรณีนั้นก็ได้นะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะแม่น้องชมพู่ได้รับไลน์ปริศนาอืม
ตัวเป็นพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผอบตร.
ส่งข้อความมาหาไม่ได้มาช่วยเหลือเรื่องคดีนะคะมาถ่ายเงินครับ
ข่มขู่เรื่องคดีนี่แหละบอกว่าถ้าไม่อยากให้เอ่อ
เรื่องนี้จบลงที่คนในครอบครัวตกเป็นผู้ร้ายอืม
จ่ายเงินมา เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องรายละเอียด
จ่ายเงินมาเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ตกลงเรื่องนี้นะ
เดี๋ยวเตรียมตัวรอเลยนะแต่ป้าแตนลุงพลณแต่
ใครก็แล้วแต่สดิ้งพ่อแม่ชมพู่รอเลยนะ
พบตรสั่งให้เอาตำรวจไปรับตัวแล้วอื้อหือ
ส่งข้อความมาขนาดเนี้ยค่ะ ส่งมาที่ไลน์แม่น้องชมพู่เลย
ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของแม่น้องชมพู่ค่ะ เมื่อวานไปแจ้งความแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามีทั้งส่งไลน์มาข่มขู่มีทั้งเสียงโทรเรียกเข้าด้วย
ทีมข่าวเราก็ไปถามแม่เรื่องนี้นะว่าหลังจากแจ้งความแล้ว
ได้ความคืบหน้าอะไรบ้างไหมแม่พอจะรู้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไลน์ของของท่านสุวัสดิ์แน่นอนอยู่แล้วนะ เบื้องต้นยืนยันว่า
ไม่ใช่ไลน์ของรองผบตรพลตำรวจเอกสุวัสด์นะคะ แต่ตอนเนี้ย ครับ
ถามแม่เลยว่าแม่พอจะรู้ไหมว่ามีใครแม่ไปทำอะไรกับใครหรือเปล่า
มีความขัดแย้งอะไรถึงมีคนมาข่มขู่อะไรแบบนี้ฟังเสียงแม่นะคะ
แม่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำหรอกค่ะแต่แม่เชื่อว่าตำรวจคงตรวจสอบได้
เขาคงจะหวังเงินจากแม่แหละแต่แม่ไม่มีเงิน
คือพอมีแบบนี้แม่ก็จะปรึกษาตำรวจทุกอย่างค่ะ
ทำไมแม่ถึงคิดว่าเขาหวังเงินจากแม่
เขาบอกว่าให้แม่ยอมเสียเงินเพียงน้อยนิดเพื่อแลกกับ
อะไรอะกับอะไร ค่ะ
ใช่ไหมครับ ของของแม่และญาติญาติ

ตามแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอตำรวจปอทเขาเก่งค่ะ ครับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่หกสิบสามแล้วนะ
เดี๋ยวตามกันต่อว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไง